และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนในรายการสถานีผีดุนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณบอยถล่มปวกครับสวัสดี ครับคุณบอยอ๋อที่ สวัสดีครับโอ้ชีปวก ก็ได้
ที่ถล่มมันเยอะไป ถล่มเวลาปลวกมันมาเยอะไงเราก็ต้องถล่ม

อันนี้ถูกต้องเลยครับ อ่าก็นะ เออ
เราไม่ได้เจอกันมานานขนาดไหนแล้วในสถานีผีดุเนี่ย
ประมาณถ้านับย้อนเข้าไปก็ประมาณยี่สิบเจ็ดปี

ก็หลายปี นานนานนานนานเป็นปีแล้วครับ นานไหม

ครั้งแรกครับครั้งเดียวอันนี้ครั้งที่สอง อันนี้ครั้งที่สอง

ใช่ครับ สวัสดีครับพี่มาแล้วครับ หยอกกัน

ผ่อนคลายก่อนก่อนที่เราจะมา
เริ่มต้นฟังประสบการณ์ที่

แน่นอนอย่างที่หลายท่านทราบว่าคุณบอย

เกี่ยวกับการรับจ้างฉีดปลวกมาก่อน

หรือบางสถานที่ที่ต้องเข้าไปฉีดเนี่ย

เยอะเลยพี่ ทุกอย่างเจอมาหมดแล้ว
ใช่ทุกอย่างตั้งแต่บ้านแบบโอ้โหเต็มร้อย

ก็อาจจะมีการวางระบบข้างใต้ อื

เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ไปเจอไปเจอมา

เจ้าของบ้านยังอยู่สบายดีหรือเปล่า

เจ้าของบ้านน่าจะอยู่สบายดีครับ อ่า

เสาบ้านเนี่ยจะพังลงอะไรอย่างเงี้ยหลังคา หนักเออ อะ

เรื่องราวเป็นยังไงบอย คือเป็นอย่างนี้เอ่อผมมาได้รับการติดต่อจากเพื่อนนะครับ เพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนเอ่อเป็นเขาเรียกเป็นหลานของเจ้าของบ้าน นะครับอืมครับ

แล้วก็อยากให้เราเข้าไปดูแลเรื่อง
ซึ่งตอนนั้นผมก็ทำงานควบ ครอบคลุมไปด้วย ครับ

คือตอนนั้นอะไรที่มันมันสามารถอยู่ในวงจร

ว่าเราจะต้องทำเพื่อขยายกิจการขยายสาขาออกไป
คือลูกค้าอาจจะแบบเฮ้ย มีตัวเลือกหลากหลายในการใช้บริการของเรา

ถ้าลูกค้าแบบที่บ้านไม่มีปลวกแต่มันมีอย่างอื่น

ใช่ก็อยู่ในวงจรแขนงที่เราแตกแยกออกไปนะครับ
บ้านเพื่อนเนี่ยคืออยู่ออกชานเมืองเลยนะครับ
ตัวบ้านเนี่ยตอนที่เราไปถึงเนี่ยเป็นบ้านลักษณะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ นะครับ อืม
แล้วบ้านเนี่ยมันจะมีพื้นที่แต่ บ้านติดประมาณติด พวกสวนพวกป่าอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนั้นเราก็เข้าไปนะครับแล้วก็คุยทักทายกับเพื่อนปกติ
เพื่อนบอกเฮ้ยมันมีอยู่ห้องหนึ่งที่อยากให้ดูก่อน

ตอนนั้นผมไปกับเพื่อนที่เป็นทีมงานคือร่วมหุ้นด้วยกันนะครับสองคน
ไม่ได้เอาลูกน้องไปเลยก็ไปกันสามคนทั้งหมดขึ้นไป
เข้าไปห้องแรกต้องบอกก่อนนะครับเดี๋ยวผมบรรยายก่อน
ปูนชั้นชั้นที่หนึ่งใช่ไหมใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับ
เป็นไม้บ้านไม้ทั้งคือเป็นฝ้าที่มันติดทั้งหมดเลย อืม
เป็นพื้นที่ฝ้าที่ติดหมดเลยแล้วก็แค่กั้นห้องไว้เฉย
เป็นฝ้าเดียวกันแต่ใช้วิธีการกั้นห้องเอา

ถ้าผมจำไม่ผิดมีประมาณสามห้อง นะครับสามห้อง อืม
ซึ่งสองห้องเนี่ยมันจะเป็นห้องนี้แล้วก็จะเป็นห้องเหมือน
เหมือนพื้นที่ส่วนกลางเว้าไปแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่กั้นไว้
แล้วก็จะมีอีกห้องที่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีบันไดขึ้นไป
เพื่อนบอกว่าเอ้ยไปดูห้องนี้ให้ก่อนนะอยากรู้ว่ามันจะต้องทำยังไงอะไรไง
เพราะว่าห้องนี้มันเสียหายมาก
ถ้าเกิดมันมีการทำอะไรวางระบบอะไรก็ทำเลยจัดการเลย
คือเราก็เข้าไปนะครับ
ในห้องเนี่ยเขาพอเปิดไปเสร็จสังเกตได้เลย
กลิ่นมันมันตลบอบอวนมาก
คือมันไม่ได้เป็นกลิ่นไม้เก่าๆหรือเป็นกลิ่นอะไรนะพี่
มันเป็นเหมือนกลิ่นซากสัตว์ ที่มันเน่าแล้วมันแห้ง อืม
กลิ่นมันจะแบบเหม็นเหม็นอื่น
พี่แจ๊คนึกภาพออกไหมครับ เออพอเปิดเข้าไปเราก็พยายามหากิน ครับ
แต่กลิ่นพวกนี้คือเราก็พอจะสัมผัสได้ในระดับหนึ่ง

ลูกค้าบอกเฮ้ยมันมีกลิ่นอะไรตายอยู่ตรงนู้นตรงนี้
ไม่หนูก็ตุ๊กแก
ไม่หนูก็ตุ๊กแกที่เป็น ซากอยู่ข้างบน อืม อืม อืม
เราก็ต้องเปิดฝ้าเพื่อหามัน หาซากศพแล้วก็เก็บมานะครับ ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดแล้วจากนั้นก็วางระบบใหม่ อืม
ตอนนั้นอะผมเปิดประตูเข้าไปแล้วกลิ่นมันตีออกมาเลย
กินซากน้องซากแห้งๆซากอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยถามว่าเฮ้ยในห้องนี้มันมีอะไรกันแน่
ถ้าเอาตรงๆเลยนะ พื้นที่ตรงเนี้ย

ตัวเท่านี้เลยประมาณเท่านี้เลยเนี่ยเนี่ย
แต่ไม่เยอะประมาณ สองสาม ตัว นะครับอืมอืม
ผมบอกโอ้โห ทำไมมีแต่ตุ๊กแก นะเพื่อนอีกคนก็บอก
อยู่ใกล้สวนเงี้ยอ่าสัตว์พวกนี้มันอยู่ตรงนี้
เพราะมันบางทีมันหลบฝนบางทีมันหลบอะไรมันก็จะเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ย อืม
โอเคเราก็สำรวจไปสำรวจไปสำรวจมา
ผมไปชะงักอยู่ซากศพหนึ่งนะครับมันเป็นซากตุ๊กแกนี่แหละ
แต่ซากเนี้ยมีแค่ตัว แต่ไม่มีหัว
เฮ้ย หัวมันหายไปนะครับ ตรงนู้นก็มีอีกตัวนึงแล้วอะหัวหายไป
สังเกตเอ๊ะแปลกๆแฮะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
ด้วยการที่เราเข้าไปทำงานก็ไม่อยากถามข้อมูลพวกนี้เยอะ นะครับอืม
เราก็เลยเริ่มสำรวจนะครับเริ่มตรวจตาในห้องนะครับ
ไปดูตรงฝ้าตรงนั้นมันหลุดลงมา อืม อะสงสัยแล้วฝ้าข้างบนอะ
มันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่แบบพวกสัตว์เลื้อยคลานขึ้นมาอยู่บนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำหน้าที่ก็คือเอาบันไดขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไป
ตอนนั้นอะเพื่อนไม่ได้ขึ้นแต่ตัวผมเองอะเป็นคนขึ้นไปนะครับ
พอขึ้นไปเสร็จตรงใต้หลังคาคือมันจะเป็นฝ้าอย่างที่บอกนะครับ
ฝ้าปูแล้วก็จะมีพวกคานไม้ที่เขา อย่างหลังคาอะไรประมาณนั้นอะ
มันมืด ผมเอาไฟฉายส่องเข้าไปก็ไปดูว่าข้างบนมันจะมีซาก อืม
สัตว์ซากอะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยและตรงจุดไหนที่ผมสามารถเอาตัวยาตัวอะไร
ไปวางได้เพื่อกันแล้วก็ฉีดพรมเพื่อไม่ให้สัตว์พวกนี้เข้ามาทำ
ทำรางเรือใส่อยู่ พอเปิดไฟฉายมาปรากฏว่าข้างบนฝ้ามันมีฝุ่น อืม
อืม และที่สำคัญพี่คือผมเห็นว่าผมแปลกใจอย่างหนึ่ง
ตรงฝ้า มันมีเหมือนรอยมือ อยู่ข้างข้างบนน่ะเหรอ ข้างบนฝ้าพี่
เป็นรอยมืออย่างนี้เลย รอยมืออย่างเงี้ย มือคน มือคนเหรอ
เฮ้ยทำไมมันมีหลายมือจังแล้วก็หันไฟฉายไปปรากฏว่ามันมีเหมือนเป็นรอย
เออ สมมติพื้นมันเป็นฝุ่นเยอะๆแล้วเราไปนั่ง อืม
นั่งนานๆบิดบิดไปบิดมา แล้วเราขึ้นมันจะเป็นรอยอืม
เหมือนเป็นรอยคนนั่ง เออเป็นรอยคนนั่ง อืม
และที่สำคัญคือหันไปอีกหันไปดูบรรยากาศรอบๆบนฝ้านะพี่
คือมันมีลักษณะเหมือน ผมบรรยายยังไงดีอะคือเหมือนคนทำ planking
อืม อ่า กางอย่างเงี้ย กางแล้วก็เหมือนยืดขา
คือมีเหมือนมีปลายเท้าอยู่ตรงนั้นแล้วก็มี แขนแล้วก็มือจับอย่างเงี้ย อ่า
เฮ้ย อืม มีทั้งรอยมือมีทั้งรอยนั่งเต็มไปหมดเลย
และที่สำคัญคือมันมีรอยเหมือนคนลักษณะทำแบบยกแพงกิ้งทำท่ากบหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ อืม
เพราะว่าคานมาคานไม้อะคานบน หลังคามันต่ำมาก ครับอืม
แล้วไอ้ตรงไอ้ตรงลักษณะเหมือนเป็นท่าที่ทำท่าขกกบหรือท่าแพงกิ้งเนี้ย
มันทะลุไม้ อ๋อคือมันมันเป็นร่างที่ทอดผ่านไม้ที่เป็นคานพอดี
ซึ่งไม้เนี่ยมันน่าจะติดอยู่กับฝ้า ตัวคนจริงจริงไม่สามารถที่จะลอดเข้าไปตรงเนี้ย ใช่
เพื่อไปทำท่าแบบนี้ได้ เฮ้ยมันต้องแบนเป็นกระดาษ เออ เออ เออ ใช่ครับ โอ้ น่ากลัวนะ ผมก็แปลกใจ แต่ก็ คงคือไม่ได้คิด
มันมีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่สะดวกใจไม่ต้องเปิดก็ได้นะ อืม ครับ
อ่าเราก็ทำแค่ห้องนี้แล้วก็ผมทั้งชั้นแค่นั้นเองห้องนี้ก็ไว้
ไม่เป็นไร จากนั้นเจก็เปิดประตูออกไปนะครับ
พอเปิดประตูเข้าไปคราวนี้พี่เอ้ย อาการทุกอย่างในห้องแรก
มันทวีคูณกว่า คือมันเหม็นมันเหม็นมากกว่าเดิม ทำไมอะ เอ
คราวนี้เหมือนเหม็นมีอะไรตายเลยจริงจริง
มันไม่ได้เหม็นกลิ่นซากแห้งๆมันเหม็นเหมือนมีอะไรตายอยู่ในนั้น อืม
ก็เลยเปิดประตูไปบอกโอ้โหกลิ่นตีเลยพอตีเสร็จเราก็สังเกตในห้อง
เหมือนเดิมเลยพี่คือมันมีซากตุ๊กแก เป็นซากตุ๊กแกแล้วตุ๊กแกเนี่ยคือ
ไม่ได้เป็นสร้างเหมือนในห้องแรกที่เราเข้าไปนะครับแบบบางตัวแบบมีครบทุกอย่างเนี้ย
แต่ในห้องเนี้ยหัวหายทุกตัว เฮ้ย ตุ๊กแกตาย หัวขาดเนี่ยนะ ไม่มีหัวเลย ตัว
ตัวเท่านี้เลย อ่า ตัวเท่านี้เลยแห้งบางตัวแบบเนื้อแบบ
มันผ่านการเน่ามาแล้วอะแล้วมันเริ่มจะแห้งมันยังมีกลิ่นแบบ นะครับ
แล้วก็มีทั้งรอยขูด รอย โทษนะครับคือเหมือนเหมือนเป็นน้ำสเปา อ่า
ปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยแห้งๆคือกลิ่นมันจะ ฉุนๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่าอ่า
บอกเฮ้ยห้องนี้ทำไมมันดูเลวร้ายกว่าห้องนั้นอีก อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นมันทำไมมันมีตุ๊กแกเยอะจังแล้วแล้วแล้วทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาก็คิดอยู่ในใจนะ บอก จริงๆในห้องเนี้ยมันเคยเป็นห้องของน้าสาวเขา อืม
ซึ่งน้าสาวเนี่ยเขาเนี่ยเขาเคยอยู่ห้องนี้ แต่น้าสาวเขาว่าเสียชีวิตไปแล้ว ครับ อืม
เขาก็เลยต้องการที่จะ renovate ทั้งชั้นใหม่สร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็เลยว่าจะแบบจ้างพวกเราไปดูแลเรื่องปลวกเรื่องแมลงเรื่องสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างนี้ เท่านั้นเอง อืม
นะครับ ก็ พิจารณาอยู่ในใจกับเพื่อนนะครับสองคนบอกโอ้โห
เฮ้ยเราต้องมาเก็บซากศพพวกนี้เหรอวะ อืม
เยอะนะเนี่ยแล้วมันกลิ่นฉุนนะอ่าโอเคคือมันเป็นงาน อืม
สุดท้ายแล้วคือเราก็โอเคเดี๋ยวเราจะดูแลให้ทั้งหมดเลยนะครับ

ไม่ได้ต่างจากห้องแรกเลย คือบนฝ้าก็จะมีเหมือนเป็นคนอืม
เหมือนเป็นรอยเท้าอะ เป็นรอยเท้าตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็เป็นรอยมือตรง

มันเริ่มผิดปกติแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเก็บทุกอย่างความสงสัยไว้อยู่ในใจนะครับ
ก็ลงมานะครับหลังจากลงมาเสร็จเพื่อนบอกเฮ้ย
มันได้เวลาเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า อืม
ก็ไปร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับใกล้ๆไม่ได้ไกลมาก

ทีเนี้ยเพื่อนผมอีกคนหนึ่งอะที่ทำงานด้วยกันอะ
มันสงสัยไงแล้วมันอยากจะถามอะคันปากมากก็เลย
ขอถามจริงนะ เออทำไมห้องนั้นถึงเป็นอย่างนั้น
แล้วทำไมถึงมีซากอะไรเต็มไปหมดเลย อืม
แล้วทำไมน้าสาวถึง ถึงเสียชีวิตอยู่ในห้องนั้นแล้ว
คือมันดูมันผิดหลัก มันดูมันมีคำถามเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ มันมันทุกอย่างเลยสุด
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไหนมาถึงตรงนี้ก็เล่าเถอะ
อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เจก็รู้สึกว่าเอ้ยยังไงดีนะอยากจะเล่าก็คิดอยู่เนี่ย
สุดท้ายคือเจก็เล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ อืม
ต่อจากนี้ที่ผมเล่าคือจะเป็นเรื่องราวที่เจเขาถ่ายทอดให้ผมฟัง นะครับ
เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เมื่ออดีต เออ ใช่ครับ
เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยคือห้องนั้นอะใช่เป็นห้อง ที่น้าสาวเขาอะเคยอยู่ อ่า อ่า
ครับ น้าสาวเขาเป็นที่สวยมาก อืม
คนที่หน้าตาดีนะครับมีผู้ชายมาแวะ ขายขนมจีบนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย อืม
แต่น้าสาวเขาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจใคร นะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยคือ ตัวเจ
แล้วก็เพื่อนๆนะครับเนื่องจากพื้นที่ในบ้าน
ก็จะมีบริเวณบ้านเขาก็นั่งกินเหล้ากินอะไรกันกินนู่นนี่นั่นนะครับ
ช่วงบ่ายอยู่ดีดีมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ
เข้ามาในบ้าน แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ทุกคนก็มองกันไปเอ๊ะ
คนนี้หน้าคุ้นแต่เหมือนไม่ไม่ค่อยสนิทหรืออะไรใช่ไหม อืม
ผู้หญิงคนนี้เขาลงมาจากมอไซค์ แล้วเขาถืออะไรบางอย่างอยู่ในมือ
อืม จากนั้นเขาเครื่องเข้าไปในห้อง เจเขาเล่าว่าเป็นถุงแบบขาวๆนะครับ เฮ้ย
เป็นถุงกลมๆแล้วเคลี้ยงเข้าไปตรงหน้าต่างในห้องของน้า สาวคนนี้ ครับ
ครับพอเครื่องเข้าไปเสร็จหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ด่าและสาบแช่ง
เสียงดังเลย เหมือนตั้งใจมาเพื่อเอาไอ้ของสิ่งเนี้ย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
มึงต้องโทษนะครับมึงต้องตายมึงต้อง อะประมาณนั้นคือด่า
สาดเสียเทเสียแล้วก็สาบแช่งผู้หญิงคนเนี้ย น้าสาวก็เดินออกมาตรงหน้าต่างนะครับ
พอเดินเดินมาหน้าต่างเสร็จเห็นเขาก็รีบวิ่งเข้าไป นะครับ ทีเนี้ยพวกเพื่อนๆอืม
บรรดาเพื่อนเพื่อนคุณเจเนี่ยเขาก็เลยแบบมาช่วยกันล็อกผู้หญิงเนี่ย
แล้วก็พาออกจากพื้นที่ไป ในขณะที่พาก็ดึงกระชากลากถูก็ยังสาปแช่ง ครับ
ยังอะไรอยู่นะครับ หลังจากมันไม่นานเนี่ยคือเจเขายืนอยู่แล้วเพื่อน
ตัวเพื่อนเขาอะเขาพยายามหลีกผู้หญิงคนนี้ออกไปได้ยินเสียงกรี๊ด
ของน้าสาวเนี่ยอยู่บนห้อง คุณเจก็เลยรีบวิ่งเข้าไปนะครับ อืม อืม
ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ พ่อแม่แล้วก็ขึ้นเข้าไปเขาไปดูดูที่ห้องนั้น
ปรากฏว่า น้าสาวคนนี้เขาหมดสติ นะครับล้มนองนอนอยู่กับพื้นเลย
และที่สำคัญในถุงผ้าเนี่ยคือมันแตกออก คุณเจเขาเล่าให้ฟังว่าในผ้าในถุงผ้านะมันมีลักษณะเหมือนเป็น อ่า
เหมือนเป็นผงเทา ๆผงเทาๆแล้วมีอะไรดำๆเต็มไปหมดเลย อ่า
และที่สำคัญมันเหมือนเป็นก้อนอะไรบางอย่าง สามสี่ก้อน เจตอนนั้นที่เจเล่าให้ฟังบอกว่านะ ค่ะ
ครับ มันเป็นกระดูกแน่แน่ เออเหมือนเท่ากระดูก อืม ใช่
มันเป็นกระดูกแน่แน่เพราะดูลักษณะซี่เหมือนคือพอเราไปงานศพงานอะไรแล้ว
ก็มีให้เก็บกระดูกมา ลักษณะคล้ายๆแบบนั้นเลย นะครับ อืมอืม
หลังจากนั้นก็เลยช่วยพยายามช่วยน้าสาวขึ้นมานะครับพยายามทำให้เขาฟื้น
เอายานุ่มยามองอะไร แล้วก็พยายามเก็บรวบรวมไอ้ไอ้เศษน่ะที่มันถูกปาขึ้นไปบนห้องอะ
เก็บเก็บเก็บแล้วก็กวาดไปแต่ไม่รู้ว่าเขาไปทิ้งไว้ที่ไหน ครับ
นะครับ ก็พยายามดูอาการน้าน้าสาวนะครับ
ผมก็ถามมาว่าเออแล้วตอนที่ปลาคือดูน้าสาวเขามี มีอาการบาดเจ็บไหม
คืออาจจะโดนหัวโดนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกไม่มีอาการอะไรเลยนะ เออ อืม
ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดแล้วก็วิ่งขึ้นไปจากนั้นก็พยายามเช็คตัวน้าสาวว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เขาแค่สลบไป นะครับ เจก็บอกว่าหลังจากนั้นนะไม่นานอะ ครับ
คือสภาพน้าสาวอะเปลี่ยนไปเลย จากเป็นคนที่ร่าเริงยิ้มเก่งๆ อืม
มองโลกในแง่ดีกลายเป็นคนที่เก็บตัวอยู่ในห้อง นะครับ ครับ
เริ่มไม่กินข้าว เริ่มไม่รับประทานอะไร ทุกอย่างเลย
เริ่มไม่อาบน้ำเริ่มไม่ลงมาจากห้อง เก็บตัวอยู่ในห้องตลอดเวลานะครับ อืม
พ่อกับแม่นะครับรวมถึงคุณเจเนี่ยก็พยายามเข้าไปหาตัวน้าสาว
พยายามเอาข้าวเข้าไปให้กินกิน แกไม่กิน ข้าวก็ปล่อยบูดไว้นะครับ ครับ
นู่นนี่นั่น ผ่านมาไม่นานอันนี้คือจุดเริ่มต้น
เจบอกว่าจุดเริ่มต้นของทุกเรื่องทุกๆอย่างเลย อ่า
ในคืนหนึ่งนะครับได้ยินเสียงตุ๊กแกเนี่ยแหละ อ่า
ดังลั่นอยู่ในห้อง ในห้องน้าสาวนะครับ ทุกคนเนี่ย อ่า
เขาเลยเอ๊ะทำไมแถวนี้มันมีตุ๊กแกนะ จากที่มันไม่เคยมีมาก่อนเลย ครับ
อย่างเงี้ย ตัวเจเองเนี่ยก็เลยพยายามเคาะประตูนะครับ
เรียกน้าสาว มันได้ยินเสียงอะเสียงมันอยู่ในห้องนี่แหละ
แล้วก็ไปเรียกทั้งพ่อทั้งแม่มาแล้วก็เปิดพยายามเปิดประตู
สุดท้ายคือเปิดประตูได้จริงๆนะครับ กลับกลายไปเจอน้าสาวเนี่ย
กำลังนั่งคุกเข่าและหันหลัง หันหลังให้อยู่ตรงมุมห้องนะครับอ่า ครับ
แล้วทำอย่างเงี้ยกึกกึกกึกอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยแล้วได้ยินเสียงตุ๊กแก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
สิ่งที่เห็นตรงหน้าว่าคือน้าสาวเนี่ย
เขาหยิบตุ๊กแกมากิน ข้าวอะไรก็นั่งบูดเต็มไปหมดเลย ว่าครับ
อืม เดี๋ยวทีมงานเรางดกินข้าวกันแล้ววันนี้ โอ้โหสยองว่ะเออเออเออ
นะครับ คือนั่นเป็นสาเหตุนะครับ ตอนแรกเลยก็ก็จะมีซากอยู่ในนั้น
ซึ่งพอหลังจากเก็บซากไป ก็มีเสียงอีกเสียงตุ๊กแกดังระงมอีก
คราวนี้พอเข้าไปก็ยังเจอน้าเนี่ย หยิบตุ๊กแกมากินตลอด เวลาทั้ง อ่า อ่า
คราวนี้ในห้องก็จะมีแต่ซากตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างและที่สำคัญคืออย่างที่ผมพูดตั้งแต่แรกคือ
มันไม่มีหัว อ่าก็จะมีซากของตุ๊กแกเต็มไปหมดเลยที่ ไม่มีหัวอยู่ใน ห้องนั้นนะครับ อืม อืมอืม
เรื่องเนี่ยพอมันมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เรื่อยๆ ตัวคุณเจเขารู้สึกว่ามันผิดปกติกับน้าสาวแล้ว อืม
น้าสาวไม่ปกติก็เลยพยายามพาน้าสาวเนี่ยไปรักษาทั้งทางวิทยาศาสตร์
ทั้งทางทางธรรมทางศัยศาสตร์อะไรพาไปหมดเลยนะครับ พาไปโรงพยาบาลอะ
หมอก็บอกว่าเออช่วงเนี้ย น้าสาวเนี่ยเขามีอะไรที่แบบเกี่ยวกับสภาพจิต
ที่ทำให้เขาจิตดาวตก ทำให้ เขาแบบเสียสติไปหรือเปล่า เออ เออ
ลักษณะเหมือนคนที่มีอาการทางจิตนะ ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
ไม่มีนะคือไม่รู้เลย แล้วตัวเจเองอะเขาก็ไม่กล้าเล่าว่า
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโดยที่มีผู้หญิงปาอะไรใส่ ครับ
เพราะว่าหมอไม่เชื่อแน่ๆนะครับพาไปทั้งไปทางไสยศาสตร์
ก็คือพวกหมอธรรมหมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาโดนของ อืม
แต่ไม่รู้ว่าโดนอะไร แต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรเพราะว่าตุคุณเจเขาก็บอกว่า อืม
เขาก็อธิบายไม่ถูกว่าไอ้สิ่งที่ขว้างมาเนี่ยมันคืออะไร อื
และที่สำคัญคือคนที่เก็บเก็บไปอะเขาเก็บไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ อืม
นะครับ คือรู้แหละว่าไอ้ของที่ถูกปลาเข้ามาเนี่ยมันเป็นของไม่ดีแน่
ถูก แต่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ในการปลาเข้ามาเนี่ย อืม
คืออะไร ใช่ครับ ทีนี้พอหาไม่ได้เสร็จก็เลยต้องพาน้าสาวเนี่ย
ไปบวช อืม ไปบวชชีเข้าทางโลกทางธรรมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน สุดท้ายก็คือกลับมาเป็นเหมือนเดิมอืม
ไปกินตุ๊กแกในวัดเหรอ ไม่ใช่ ไม่ถึงไม่ไม่น่าจะไม่ใช่ เออ
นะครับ คือหมายความว่าพอพอไปศึกษาทางด้านธรรมทาง ธรรมอ๋อ
เข้าทางโลกอะไรอย่างเงี้ยโลกทับแล้วพอกลับมาก็อาจจะแบบ
เหมือนนิ่งไปพักหนึ่งนะครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยคือได้ยินเสียงตุ๊กแกแล้วเป็นอีก อืม
นะครับแต่คราวเนี้ยคุณเจบอกว่าระยะเวลาผ่านไปมันหนักขึ้นตรงที่ว่า
เมื่อไรก็ตามวันไหนก็ตามที่มีฝนตกหนัก อ่า
นะครับอันเนี้ยคือเป็นเรื่องที่เกิดที่เลวร้ายกว่าเดิม
เสียงวันฝนเอ่อเสียงฝนตกหนักนะครับในขณะที่ฝนตกหนักมีเสียงกรีดร้องของน้าสาวนี่
ร้องร้องลั่นแล้วก็เอาพยายามเอามือเนี่ยไป ข่วน เหมือนข่วนไม้ในห้องอ่า
ข่วน นู่นข่วน นี่จนมือนี่ถลอกปอกเปิกเล็บฉีกไปหมดเลย เท่ากับว่าตรงตรงกำแพงไม้ อ่า อ่า ครับ

แต่แบบเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกฝนตกหนักแบบฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ย

หนักกว่าทุกครั้งหนักกว่าทุกๆวันที่เคยเป็น
ต้องหาคนมาเฝ้า แล้วคอยดูตลอดเวลาว่าอืม
น้าสาวจะมีอาการผิดปกติไปทำแบบแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ในวันหนึ่งเขาบอกว่าเจเล่าให้ฟังว่า วันนี้เป็นวันวันสุดท้ายแล้ว
ของน้าสาวคนนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คือผมกับเพื่อน
สองคนแบบไม่ได้กินข้าวนะพี่ ไม่ได้กินข้าว ใครจะไปกินลงเอาจริง
เลยนั่งแบบฟังแบบโอ้โหตายแล้วนึกส
ภาพที่เรา ที่เราเอาไก่ย่างมาวางไว้ตรงเนี้ย
แล้วไก่ย่างมันเหมือน เออ ถามคำเดียว ก็ไม่ไหว ครับ
ยังรับงานอีกเหรอ ยังรับเหรอเอาจริง ๆอ๋อ อะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ในคืนนั้นน่ะคือฝนตกหนักมากนะแล้ววันนั้นเนี่ย
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วเขามาพักห้องที่อยู่ข้างๆ
แล้วก็พื้นที่ส่วนรวมแล้วก็จะเป็นห้องน้าสาว
ทีเนี้ย ก่อนหน้าที่ฝนจะตกเขาก็บอกรู้สึกว่าน้าสาวเขาเงียบไป
คงไม่มีอะไรแล้วคงจะเพลียๆแล้วหลับไป นะครับอืม
แต่ไม่นานฝนเริ่มตก พอฝนเริ่มตกเสร็จ คุณเจเนี่ยเขานอนไม่หลับ
เพราะเขากังวลว่าวันนี้มันฝนตก มันต้องเป็นอะไรแน่ กลัวจะเป็น
มันต้องมีเหตุการณ์อะไรขึ้นแน่ๆแต่เขาพยายามนอนนอนนะครับนอนฟังไปเรื่อยๆจนสุดท้ายด้วยความเพลีย ก็หลับไป
สักพักหนึ่งอยู่ดีๆตัวญาติที่นอนใกล้ๆคุณเจเขามาสะกิด สะกิดคุณเจให้คุณเจตื่นนะครับ
เจก็ตื่นมาด้วยความงงเงียแล้วถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเป็นอะไร
แล้วก็มองในสภาพห้องปรากฏว่าไฟดับ ไฟดับฝนตก ฟ้าร้องนะครับ เจ๊ อ่า อ่า อ่า
เพื่อนญาติคุณเจเนี่ยเขาก็พยายามสะกิด บอกมีอะไรวะ
เฮ้ยมึงฟังดิ มึงได้ยินเสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงไหมอยู่บนฝ้า อืม อืม อื

กุกกุกกักกัก คุณเจก็พยายามฟังมันมีเสียงกุกกักจริงๆพี่มันเหมือนมีอะไรตึก อืม
ฝนตก น้ำรั่วใส่ฝ้า ฝนตกไง
ใช่ คุณเจก็รู้สึกว่าเอ้ย ถ้าหลังคาเป็นรั่วฝนตกเนี่ยมันเป็นน้ำหรือเป็น

แล้วเป็นรูอย่างเงี้ยตุ๊กแกมันอาจจะเข้ามาได้หรือเปล่า อืม
ไม่ว่าทางหลังคาที่รั่วอะไรเงี้ยเราก็วิ่งบนฝ้า นะครับโอ้ย
ตอนนั้นอะฝนไฟมันดับทำยังไงดี
เจเขาก็เลยพยายามหาอุปกรณ์ก็คือไฟฉายในห้องนะครับ ครับ
แล้วก็พยายามส่องส่องตามตำแหน่งเสียง
ดูเดี๋ยวตึกตึกตรงนี้ก็ส่องไปตึกตึกตรงนี้ก็ส่องไป

อ่าก็เลยพยายามหาหาปรากฏว่าพอหาไปเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อ
เหมือนญาติเขาอะหาอะไรยาวๆมากระทุ้ง
พยายามไล่เพราะคิดว่าเป็นตุ๊กแก นะครับพยายามตึงตึงตึงตึงเนี่ย ครับ
และที่สำคัญคือหลังจากที่กระทุ้งกระทุ้งไปเสร็จ
มันมีฝ้าหนึ่งหล่นลงมา จากมุมห้อง อ่า
นะครับพอหล่นลงมาตุ้มเสร็จ เอ่อไฟฉายมันก็ฉายไปทันทีด้วยความตกใจ

นาทีนั้นน่ะเจเล่าให้ฟังว่า
ไฟที่มันฉายไปตรงตรงฝ้า ค่ะ

ไฟฉายเนี่ยมันไปกระทบกับอะไรบางอย่าง
มันเป็นแววแล้วมันสะท้อนมา

อยู่บนฝ้าและที่สำคัญคือมือเนี่ยถือตุ๊กแกอยู่ เออ
ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเออ คือไม่ไม่อยากฟังต่อ
แต่ก็อยากรู้จุดจบว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ น้าสาวเนี่ยเขาจาก
มันหล่นลงมามันก็เป็นช่อง น้าสาวโผล่หัวลงมา ใช่
มือกำตุ๊กแกแล้วก็กินตุ๊กแก ถูก
แล้วก็กำแล้วก็กินอยู่พอกินเสร็จ ทุกคนแบบตกใจ
ญาติว่าเฮ้ย แล้วตัวคุณเจก็ตะโกนว่าน้า
พอตะโกนว่าน้าเสร็จเขาพลุบเข้าไปในความมืด
แล้วก็วิ่งตึกตึกตึกตึกตึกตึกเหมือนเป็นเสียงตอนแรกที่ญาติเขาได้ยิน
วิ่งไปห้องของน้า สาวเลย นะครับ เสียงมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วได้ยินเสียงดังตุ้ม อ่า อ่า อ่า ครับ
พอตุ้มเสร็จ อ่าตอนเนี้ยคือเจกับญาติญาติของคุณเจเนี่ย

คุยกันในครอบครัวว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง คุณเจก็บอกว่าตอนนั้นอะคือคิดอะไรไม่ออกนะแต่อยู่ดีๆมันไปแวบถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยมาที่บ้าน ใช่ที่ ขี่มอเตอร์ไซค์มา ที่บ้านแล้วขว้างอะไรบางอย่างไป ตอนนั้นคุณเจเขาก็เลยพยายามถามถามคนในครอบครัวว่าไอ้ไอ้เศษที่มันปาเข้า อืม อ่า เออที่ขี่มอไซค์มา เออเออเออเออ

เจ้าของบ้านเขาไปไหนกันโอ้ยบ้านหลังเนี้ยเขาไม่มีใครอยู่แล้วอืมก็เนี้ยผัวเมียเขาทะเลาะกันครับอืมจนเมียเขาน้อยใจแล้วเขาผูกคอตายอยู่ในบ้านหลังนี้อ่าบอกอ้าวเขาทะเลาะกันได้ยังไงเขาคือมีปัญหาอะไรกันโอ้ผัวเขากับเจ้าชู้อ่าเขาก็แบบไปจีบไปเรื่อยนู่นนี่นั่งอืมอ๋อแล้
ได้อะไรกันได้เสียอะไรกันเนี่ยอืมหลังจากนั้นเมียเขาคงจับได้ ใช่ แล้วเขาก็เลยทะเลาะกัน พอทะเลาะกันหลังจากนั้นไม่กี่วันละมั้งเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเลยเก็บข้าวของออก เออหลังจากนั้นก็จะมีพวกรถปอเต็กตึงรถอะไรเต็มไปหมดเลย นะครับเข้าไปที่บ้านหลังเนี้ย ไปขนครับ เมียจับได้ อืมอ่า ครับ อืมลำเลียง

อยู่แถวเนี้ยไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวป้าก็ต้องย้ายเหมือนกันอ้าวเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาบอกว่าทุกคืน จะได้ยินเสียงเหมือนอะไรออดแอดออดแอดอยู่ในอยู่ในบ้านหลังเนี้ย เออแล้วก็บอกว่ามีหลานอะอยู่ในบ้านนะครับเขาบอกเขาชี้ชี้ไปในบ้านหลังเนี้ยเขาบอกว่าดูดิดูดิมีเชือกยาวๆ มีเชือกยาวๆมีคน ห้อยเขาเล่นครับ อืม อา เอ อๆอาอา อะไรกันอยู่ ตัวป้าคนนี้เขาบอกว่าเขามองเข้าไปในบ้านอะเห็นเป็นเป็น
เงาอะผูกคอตาย เหมือนฆ่าตัวตายอย่างนั้นผูกคอตายอยู่ ในบ้าน เป็น เงา แล้วเสียงก็ออดแอดออดแอดอยู่ตลอดทั้งๆที่ศพเนี่ยเอาออกไปแล้ว ถูกต้องครับ อือฮึเรื่องราวก็ประมาณนี้ นะฮะหลังจากนั้นอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า ครับอ่าอะเหมือนเขาทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ อืมอืม อ่า
แล้วไงเรารู้แล้วแล้วแล้วทำไหม จริงเหรอ แล้วทำแล้วเจออะไรป่ะ ก็ทำครับ เงินนะพี่ ไม่เจอนะก็ไม่เจอ
คือหลังจากนั้นคือผมเข้าไปดูแลแล้วก็เก็บ ทุกๆอย่าง ทำความสะอาดแล้วก็เหมือนไปวางระบบให้เขา อา ครับ
อ่าหลังจากนั้นเขาก็ทำใหม่ทำฝ้าใหม่ทำหลังคาเพราะว่ามันฝนตกหนัก ไม่เจออะไรผิดปกติเลยเหรอ
ไม่เจอเลยหลังจากนั้น ยกเว้นไอ้รอยที่มันอยู่บนฝ้า ซึ่งอันนั้นน่าจะผิดปกติสุดแล้ว ใช่ครับ
ใช่ ถูกต้องครับ แล้วก็ซากตุ๊กแก ที่ตายแสดงว่าตุ๊กแกที่ตายเนี่ยมันถูกสะสม
หมักหมมไว้อยู่บนฝ้าเพดานมานานมาก ตั้งแต่น้าสาวเสีย ไม่เคยทำความสะอาดเลย อืมใช่ครับ
ไม่เลย ตลบอบอวนนะครับ กลิ่นมันก็เลย ตุ๊กแกตัวเดียวยังพอเข้าใจได้ว่ากลิ่นอาจจะไม่แรง
แสดงว่านี่มันคงจำนวนเยอะจริงจริง เยอะใช่น้าสาวเขาคงอาจจะแบบกิน
หลังจากนั้นคือเอาไปเก็บไว้สะสมไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่คุณบอยไปฉีดปลวกแล้วมันโหดเหมือนกันนะ
จากหลายหลายเรื่องที่เคยมาเล่าให้ฟัง คืออย่างที่บอกคือไปไปมาหลายหลายสถานที่ ครับผม
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารแต่บ้านหลังนี้เอาจริงๆคือตอนที่ปีนขึ้นไปบนฝ้าเพดาน
แค่เจอซากตุ๊กแกก็หลอนแล้วนะ แล้วก็นึกภาพถึงตอนที่ญาติเขาเล่าให้ฟังว่า
น้าสาวเขาเนี่ยเป็นภาพเดี๋ยวทีมงานกราฟิกนะขอเนียนเลยนะ
ห้อยหัวลงมาจากเพดาน มือกำตุ๊กแก ใช่ครับ อืม
ปากกินตุ๊กแกตุ๊กแกคอขาด ทีมงานกราฟิกผมว่าภาพนี้ทำออกมานะเด็ด อืม
โคตรน่ากลัว เอออย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าคืนนี้น่าจะเหมาะ
ทีนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านไหนที่ดูสถานีผีดุของเราแล้วนอนดูอยู่ในบ้าน
มองขึ้นไปบนฝ้าดูสิ ไอ้ฝ้าที่มันแบบขาวๆอย่างนี้นะ โอ้โห
บางที ผมฝ้าบ้านผมเคยเคยรู้ว่า น้ำมันเคยหยดใส่ไอ้ไอ้ไอ้ฝ้าเพดาน
ครับผมมันก็จะดังแปะแปะไม่ได้ฝนนะน้ำจากท่อมันแปะแปะ
อันนั้นก็หลอนแล้วนะหลอนแต่อันนี้คือเขาไม่ได้อยู่นิ่งไง
จากเรื่องเล่าอะใช่ครับเขาวิ่งเขาเดินไปเรื่อย
เหมือนกับเสียงหนูเสียงสัตว์อะไรวิ่งอยู่ข้างบน แต่มันไม่ใช่ ใช่
กลายเป็นน้าสาวอะถ้านึกภาพคือขึ้นไปคลานไล่กินตุ๊กแก
และที่สำคัญคือของที่เอามาใส่เอามาโยนใส่บ้านหลังเนี้ย ครับ
คืออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นคุณ ไสยอย่างหนึ่ง อืม ไม่รู้
หรือเป็นคำสาบแช่งอะไรก็ไม่รู้ เออ ใช่ เขาบอกว่าโยนไป
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็สาบแช่งสาบแช่งคือเหมือนมันเหมือนเป็น แพทเทิร์น
ในการด่าในการสาบแช่งเลย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ครับ
น่าจะโดนของแหละ อืมน่า สรุปแล้วคือน่าจะโดนของ อืมอืม
โอ้โหนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณบอยฉีดปลวกประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่
ไปเจอเรื่องนี้มาตอนที่ไปรับงานนี้ ผมบอกคุณผู้ชมนะ ใช่ครับ
อย่างที่บอกคือใครที่นอนฟังอยู่นะแล้วเกิด จินตนาการขึ้นมา
ได้ยินเสียงกุกกุกกักกักกักกักเดินอยู่บนฝ้าเพดานนี่
อย่าไปเหมาว่าเป็นผีหมดนะ เราก็ต้องดูบ้านเราด้วยนะ ใช่
บางทีมันมีมีหนู มีตุ๊กแก หรือบางทีน้ำใช่ครับใช่
ฝนไม่ได้ตกเอ๊ะทำไมมีเสียงแปะแปะเหมือนบ้านผม
ท่อไอ้ที่เป็นท่อฟ้าฟ้ามันรั่ว จากห้องน้ำข้างบน อ๋อ
มันก็ไหลลงมาสักพักหนึ่งฝ้าก็จะพองพองพองพอง
ใช่ อืมน่าจะเป็น สาเหตุหนึ่ง พร้อมที่จะถล่มลงมาได้ทุกเมื่ออ่า
อยากไปเหมาอย่างเดียวว่าเป็นสิ่งลี้ลับหรือว่าผี และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยประสบการณ์
หลอนประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
รับเชิญของเราวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ธรรมดาเพราะเขาเป็นสินแส
เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของห่วงจุ้ยและวันนี้สถานีผีดุของเรา
ยินดีต้อนรับสินแสเอ็กซ์ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่แจ๊ค
เราไม่เคยเจอกันเลยนะ ผมนึกภาพจินตนาการภาพของซินแสเอ็กซ์ไม่เคยครับไม่เคย
ไว้เป็นสินแสแบบ ที่เราควรจะนึกถึงอะ นี่คือสินแสยุคใหม่ ดูเท่ ดูเท่ดูเท่ ดูแบบไม่เหมือนที่คิดไว้ครับ อ๋อ ครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สินแสผมจะนึกถึงโทษนะ คนมีอายุหน่อย แล้วก็ อ้วนๆมีมีแบบอ้วนๆอะ แล้วก็จะถือถือ อะไรนะ เข็ม ทิศ ครับครับอ่า
หลอกแกหลอก แกโอ เคครับ ไม่ใช่ ครับ อ่า นะครับเดินไม่ใช่ นี่คือยุคใหม่ไปแล้ว
ใช่แล้วก็ห่วงซุ้ยดักวิญญาณใช่ครับซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยไปดูห่วงจุ้ย
ถูกครับ ใช่ครับ ให้กับคนต่าง แล้วก็เอาเรื่องราวของคนนั้นที่เขาประสบพบเจอมามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ใช่ครับ นะฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตถามสินแสเอ็กซ์อย่างนี้ครับ ผมว่าสินแสเอ็กซ์มีคำตอบในใจแล้วล่ะ ครับ
ร้อยล้าน ใช่ใช่ใช่ครับ ทะลุกราฟขึ้นไปแบบ
จากประสบการณ์จากอะไรหลายอย่าง

ศาสตร์ห่วงจุ้ยกับเรื่องผี
มันโยงถึงกันไหมครับถาม
ถ้าเป็นในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย

งมงายไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ใช่ครับ

เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยในการใช้ชีวิตของคุณครับ
มันเลยทำให้เป็นฮวงจุ้ยขึ้นมาครับ

เป็นสินแสอย่างนี้มานานหรือยัง

ผมเป็นมาประมาณเจ็ดปี

เขาเป็นคล้ายเป็นเลขาธิการ
ก็คือเป็นสมาคมของคนจีนพ้นทะเล
อากงผมก็จะรับหน้าที่เหมือนกับ

หรือว่าคำกรอนมันก็เลยเชื่อมโยงไป

มันทำให้เราก็ซึมซับโดยไม่รู้ตัว
โอเคเราซึมซับเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมจีน
แต่การที่เราจะมาเป็นสินแสมันมายังไงอะ
มันเริ่มต้นจากว่าที่บ้านก่อนครับ
มันมีเกี่ยวกับมันมีตำราอยู่เล่มหนึ่ง
มันเป็นตำราเกี่ยวกับเรื่องของพวกอัคระยันต์ของจีน
แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูโงเห้งนะครับ
มันมีแค่นั้นผมเองก็ไม่เคยเจอมันมาก่อนเหมือนกัน
จนกระทั่งวันหนึ่งบ้านมีการขาย
แล้วคราวนี้ผมเข้าไปบ้านเพื่อที่จะไปเอาของเก่าออกมา
ก็ไปเจอว่ามันมีตำราเล่มนี้

แต่เราเก็บมาเพราะว่ามันสวยดีมันดูวินเทจดีอะครับ
มันเหมือนคัมภีร์วิชายุทธ์อะไรอย่างนี้
ผมก็เก็บเอาไว้แต่งบ้านอะไรอย่างนี้
ช่วงนั้นพอดีว่าผมมีแฟนชาวเป็นชาวไต้หวัน
ครับผมคราวนี้ก็เลยผมก็เก็บเอาไว้ที่บ้าน
คราวนี้เขามาเยี่ยมผมที่บ้านผม
เขาพอดีเขาไปเจอพอดีเลย

ผมว่าอ้าวก็รู้แค่นี้แต่ก็ไม่ได้สนใจ
จนกระทั่งว่ามันมีอยู่ช่วงชีวิตหนึ่ง
ที่ผมพยายามที่จะใช้ศาสตร์หลายอย่างเข้ามาปรับแก้ชีวิตตัวเอง
ครับก็เลยนำพาให้ผมเนี่ยศึกษาตรงนี้
พอศึกษาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ศึกษาจากหนังสือเล่มนี้
ใช่เพราะว่ามันเป็นหนังสือภาษาจีนนะพี่แจ๊ค

เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ผมโดยคร่าวก่อน
หลังจากที่พอรู้อะไรบางอย่างเล็กน้อยแล้วเนี่ย
เราก็มีการที่เชิญชวนเพื่อนหลายคนที่เขาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแปลภาษาเป็น
ทั้งจีนด้วยทั้งไทยด้วยทั้งอังกฤษด้วยเนี่ย
มามาประชุมกันหน่อยว่าช่วยผมแปลไอ้หนังสือเล่มนี้ให้หน่อยมันคืออะไร
ใช่คราวนี้สุดท้ายแล้วเราก็ได้โครงสร้างของมัน
ผมก็เลยจดบันทึกเอาไว้นะครับแล้วก็ได้ศึกษาจากตรงนั้นมา
แต่ไม่เกี่ยวกับห่วงจุ้ยนะพี่แจ๊คไม่เกี่ยวกับห่วงจุ้ย
จนมาในชีวิตหนึ่งของผมเนี่ย
ผมมีโอกาสที่จะได้เจอผู้รู้ท่านหนึ่งครับ
เป็นมาจากสิงคโปร์เป็นอาจารย์

ใช่เป็นอาจารย์ของผมเอง
คราวนี้อาจารย์ก็เหมือนกับชะตาต้องกันนะครับ อืม
ช่วงนั้นเราเองเราก็มีวิกฤตบางอย่างในชีวิต
อาจารย์เองท่านก็เมตตาได้ถ่ายทอดวิชาที่ท่านได้ศึกษามาให้
ใช่ครับคราวนี้วิชาฮวงจุ้ยของผมเลยเนี่ย
มันเลยเป็นวิชาที่สิงคโปร์บวกโหรศาสตร์ของจีน
ที่มาจากหมู่บ้านเทงให้ที่เมืองจีน

อ๋อคำว่าประยุกต์ไงเป็นการผสมผสานกัน
ถูกต้องครับ โดยสังเขป อ่าโอเค
นี่คือเรื่องราวความเป็นมาของสินแสที่
ถ้าดูข้างนอกอย่างนี้ผมว่าหลายคนดูไม่ออกว่าเป็นสินแส

ทีนี้เนี่ยเรื่องที่จะมานั่งพูดคุยในวันนี้
ฟังชื่อเรื่องแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับห่วงจุ้ยป่ะ

กูอยากเจอแก้วเป็นเรื่องของใคร
ต้องบอกว่าต้องเริ่มอย่างนี้ครับพี่แจ๊ค
พอดีว่าของผมเองเนี่ยเราจะมีแฟนเพจของเราใช่ไหมครับ
แล้วก็มีสมาชิกแล้วก็มีลูกศิษย์ติดตามในแฟนเพจ
ทีนี้เนี่ยเมื่อระยะหนึ่งที่ผ่านมา
ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะประมาณหกถึงเจ็ดเดือนก่อน
ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งทักเข้ามาปกติเลยครับไม่มีอะไร
เขาทักเข้ามาขอบูชาวัตถุมงคลของเรา
ก็คือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยันหนุนดวงหรืออะไรสักอย่าง
ผมจำไม่ผิดนะครับแอดมินต่อไปแล้วก็ก็จบไปเสร็จ
ไม่นานนักเนี่ยเขาก็ทักกลับมาอีกเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นการติดต่อให้ผมไปตรวจห่วงจุ้ยให้ที่บ้านเขา
คราวนี้ก็มีโอกาสได้ดิวกันแล้วก็นัดแนะวันเวลาใช่ไหมครับ

ทีนี้หลังจากที่เรามีการตรวจฮวงจุ้ยจนเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วก็ มีเวลานั่งพูดคุยกัน อืม

เขาก็เลยเหมือนกับเล่าเรื่องความหลังของเขาให้ผมฟัง
ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้

สมาชิกท่านนี้นะครับที่ผมไปดูฮวงจุ้ยให้เนี่ย
เขาเคยมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
เป็นคนประเทศแคนาดานะครับ
พูดคุยกันสารความสัมพันธ์จนกระทั่งเหมือนความรักของทั้งคู่เนี่ย
สุกงอมนะครับแล้วก็มีการชักชวนกันว่าเออถ้าอย่างเงี้ยไปย้ายไปอยู่ที่แคนาดากันไหมครับ ต้องบอก
เป็นแฟนของคุณเอมเนี่ยเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างรูปหล่อ
แล้วก็เป็นเป็นคนมีธุรกิจก็มั่นคงนะครับทีนี้ก็หลังจากที่ย้ายไปอยู่ที่แคนาดาแล้วนะครับ
คุณเอมเองก็กับพ่อแม่ของคุณเคก็เหมือนกับรักไข้กันดีเหมือนกับเขาชอบชอบลูกสะพ้ายคนนี้
เรียกว่าสะพ้ายก็ได้เพราะว่าผมไม่ทราบว่าเขาจดทะเบียนกันหรือเปล่านะครับ
เนื่องจากด้วยเนื่องด้วยแบบความเป็นคนไทยนะครับแล้วก็มีความแบบช่วยเหลือทำกับข้าวดูแลบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็จะชอบประทับใจกับคุณพ่อคุณแม่เขานี่รักกันมากเลย
ก็ใช้ชีวิตอย่างลาบลื่นครับพี่แจ๊คไปช่วงหนึ่ง
ทีนี้เนี่ยคุณเคเองเนี่ยเขามีเพื่อนชาวต่างชาติที่อยู่เมืองไทย
เพื่อนชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยกับคุณเคเขาเป็นเหมือนหุ้นส่วนในการทำธุรกิจด้วยกัน
เขาบอกว่าเขาก็เลยบอกคุณเอมว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะต้องขอตัวไปดูงานที่เมืองไทยสักแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้เธออยู่ที่บ้านก็รอก่อนนะอะไรอย่างนี้
ก็ดูแลบ้านแล้วอาจจะเป็นเป็นแม่บ้าน

ถ้าจำไม่ผิดตามที่คุณเอมเขาเล่าเนี่ย

แล้วเขาก็กลับมาที่แคนาดาเหมือนเดิม

แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม

ใจลอยมากขึ้น หลังจากที่กลับจากเมืองไทย

แต่เขาเป็นปัจจุบันที่เขากลับมานะครับ

เหมือนเหมือนไม่มีกระจิกกระใจนะครับทาง

คุณเอมก็บอกว่าสงสัยยูไปเมืองไทย

ก็พักสักพักหนึ่งคงจะดีขึ้น
ก็ผ่านไปสักเป็นระยะหนึ่งครับพี่แจ๊ค

มันเหมือนมีอาการแปลกเพิ่มขึ้น

ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบ

แล้วเขาอยากที่จะแบบใช้ชีวิตกลางคืนมากเลย

แต่กลางวันเนี่ยรู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่มีแรงแล้วก็ช่วงโพเพโพเพอะไรเงี้ยมีอาการแบบหนาวสั่น แล้วก็เหมือนจะเป็นไข้แบบเขาเรียกว่าสถานร้อนสถานหนาวแต่ก็ไม่ถึงกับป่วย คราวนี้ภรรยาเองแล้วก็คุณเอมเองเขาก็ถือว่าแบบ เป็นห่วงก็เลยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับจนกระทั่งบอกว่าโอเคถ้ายูจะเป็นอย่าง
ไม่ดีนะจะต้องไปหาหมอ

เสร็จแล้วก็โอเคเขาก็ใช้ชีวิตต่อไปอีกนะครับ
ทีนี้เนี่ยพี่แจ๊คมันก็ปกติดีนะ
มันไม่ได้มีอะไรแต่มีแต่อาการแบบนี้
แต่วันดีคืนดีพี่แจ๊คกลางคืน
กลางคืนเขานอนกันสองคนใช่ไหมครับ
คุณเคเองเนี่ยเขาชอบมีอาการละเมอ
ละเมอคือถ้าเป็นละเมอปกติอย่างเช่น

มันละเมอจนกระทั่งเหมือนกับเดินเดินเข้าไปที่ประตูห้องน้ำ

อุ้ยแล้วก็ละเมอเดินอย่างนี้เลยอะ

ตอนแรกตัวคุณเอมเองเขาตื่นขึ้นมา
เขาเห็นภาพนั้นเขาก็รู้สึกว่ามัน

แต่พอเดินไปหาแฟนเขาเนี่ย

ใช่เขาก็เลยเหมือนกับสะกิดดึงดึงดึงดึง
แล้วก็พาขึ้นมานั่งบนเตียง

เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
แต่รู้เหมือนกับว่ามันเหมือนกับมันไม่ได้นอนอะ
มันเหมือนมันต้องการจะเดินไปสักที่นึงอะไรแบบนี้นะครับ

ถ้าอย่างนั้นก็โอเคเดี๋ยวเราคุยกันพรุ่งนี้เช้า

ก็มีการซักถามกันถึงเรื่องอาการว่าเป็นอย่างนี้นานหรือยัง

แต่ยูไม่โอเคอย่างนี้นานหรือยัง
เขาบอกว่าเขารู้สึกช่วงนี้เขาดาวน์
เขาคิดมากเขาจิตตก
เขาหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้
เขาเหมือนเขาขาดเขาโหยหาอะไรสักอย่างหนึ่ง

คุณคุณเอมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนี้
ลองไปพบจิตแพทย์ไหม

การพบจิตแพทย์เป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติใช่ใช่
คือสมมุติว่าคุณเครียดมากหรือว่าคุณหาคำตอบอะไรไม่ได้
บางทีเขาอาจต้องการคนไกด์ใช่ไหมครับ
ก็พากันไปหาจิตแพทย์
ทีนี้เนี่ยก็พอไปหาเสร็จปุ๊บก็มีการไต่ถามสอบสวนทั่วไป
ว่าเออเป็นมายังไงบ้างอากงอาการอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณหมอก็ถามเขาถามคุณเคนะครับ

มันไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำถาม

อยู่ดีคุณเคเขามีอาการเหมือนเขาร้องไห้
แล้วก็แบบเหมือนเอามือเนี่ยปิดหน้าตัวเอง
แล้วคุณเอมเขาบอกเขาได้ยินสองหูนะครับ
แต่ที่มันน่าตกใจคือแฟนเขาพูดภาษาไทยไม่เป็น

แต่วันนั้นคือพูดออกมาเป็นภาษาไทย

คือแฟนเขาเนี่ยเคยไปเมืองไทยอยู่ประมาณสองสามครั้ง

ครับครั้งสองก็คือจะไปหาเพื่อนเขาเรื่องธุรกิจนี่แหละอืม
ซึ่งคงไม่ใช่มีการเรียนภาษาพี่แจ๊คใช่ไหม
แล้วคำว่ากูอยากเจอแก้วมันก็ไม่ได้อยู่ในอะไรที่ต้องไปเรียนรู้
ใช่คือมันเป็นคำที่แบบเราต้องแบบเป็นในระดับหนึ่งแล้วพูดได้ใช่ไหมครับ

แล้วคุณคุณเอมบอกว่าไอ้คำที่เขาพูดออกมาเนี่ยค่อนข้างชัด

ไม่ใช่ฝรั่งพูดแบบกูอยากเจอไม่ใช่

กูอยากเจอแก้ว

แบบเหมือนแบบก้มหน้าเอามือปิดอย่างนี้นะครับ
ที่เขาเล่าแล้วก็แบบว่ากูอยากเจอแก้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอเคคุณเอมเขาก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ
จิตแพทย์เขาก็มองดูอาการบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความเครียด

เขาก็เลยให้ยาลดเครียดมาแล้วก็
นัดมาเพื่อให้มาบำบัดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ทีนี้โอเคเขาก็พากลับบ้าน

หลังจากที่มีการมาบำบัดมาพูดคุยเนี่ย
มันก็มันก็ดูเหมือนดีขึ้นพี่แจ๊ค
ก็อาการอะไรมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ก็คือเบาลงหน่อยนะครับ
แต่มันก็ไม่สนิทเหมือนกัน มันก็ยังมี

ทีนี้ด้วยความที่
คำว่ากูอยากเจอแก้วเนี่ยมันยังคงฝังใจอยู่ในใจคุณเอมอยู่ คุณเอมเขาก็เลยบอกว่า เออมีอยู่วันหนึ่งเขาเลยตัดสินใจถามว่า เค แก้วเนี่ยใคร เคเขาบอกว่า มันจะไปรู้ได้ยังไงว่าคือใครยังไม่รู้เลยว่าพูดว่าอะไร เขาบอกเขาไม่รู้ คือใครเขาไม่รู้ คืนนี้ภรรยาก็บอกว่าคุณคุณเอมเลยถาม
ว่าไม่ได้มีอะไรโกหกใช่ไหมไม่ได้มีอะไรที่ไม่โอเคเกิดขึ้นใช่ไหม
ไม่ได้มีอะไรแอบใช่ไหมไม่ได้แอบไปมีกิ๊กใช่ไหม
ประมาณนั้นนะครับคุณเคเขาบอกว่าไม่มี
ไม่มีเขาบอกว่าถ้าถ้ายูพูดบ่อยเนี่ยมันจะต้องโกรธกันนะ
พอบอกไม่มีคือไม่มีอะโอเคเรื่องนี้ก็จบไป จบไปนะครับ
ก็ตามภาษาผู้หญิงกับพี่แจ๊คเรื่องมันคาใจเนอะมันก็ไม่เคลียร์
ช่วงนี้ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะดูแปลกเหม่อลอยอะไรไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็เนี่ยมีพูดอะไรอย่างนี้ออกมาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
คราวนี้เพื่อนเพื่อนของคุณเอมที่อยู่เมืองไทยที่เป็นเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่า
เอาตรงตรงป่ะแปลกอะ โดนของป่ะวะ
คือผมว่าจริงแล้วคุณเอมเขาอาจจะคิดเล็กแต่ไม่มีใครกระทุ้ง
ไม่มีใครยืนยันไม่มีใครมาช่วยสมทบความคิดของเขา
ใช่คราวนี้พอมีเพื่อนกระทุ้งเสร็จเขาก็บอกว่าเออกูว่าน่าจะเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันก็ไปมันแปลกตั้งแต่มันกลับจากเมืองไทยนะไอ้เคเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนบอกว่าเอางี้ดิ ก็มาเที่ยวเมืองไทยสิเดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างนี้
คราวนี้คุณเอมเขาก็อะโอเคก็เลยกลับไปวางแผน
เขาก็ไปบอกคุณเคว่าเนี่ยไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม
ฉันอยากจะกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะเยี่ยมน้องชายด้วยอะไรอย่างนี้
ไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณเคก็บอกว่าอืมก็ไปสิก็ไปก็ไปนะครับ
คราวนี้ทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็โอเค เดินทางมาที่เมืองไทยเสร็จนะครับ
พอเดินทางมาที่เมืองไทยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาเจอกับเพื่อนของของคุณเอมนะครับ
แล้วก็เจอกับน้องชายคุณเอมนะครับก็ตามสเต็ปพี่แจ๊คตามที่เขาคุยกันไว้
ก็ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีอะไรแปลกไหมสิ่งแรกที่เราต้องทำคือก็พาไปวัดซะ
ครับอ่าพาไปวัด เขาก็พาคุณเคเนี่ยไปวัดพี่แจ๊คอ่า
ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่คุณเคเขาทุกทุกครั้งอะ
ที่ที่มันผ่านวัดที่กำลังจะเข้าประตูอุโบสถ
คือขอโทษขอโทษทีประตูทางเข้าอุโบสถเนี่ยว่า
ประตูทางเข้าวัดเนี่ยเขาจะบอกซุ้มประตูวัด
ใช่อ่าเขาจะรู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาหงุดหงิดอืม
แบบ มันไม่อากาศไม่ค่อยดีหายใจไม่ออกหงุดหงิดเดี๋ยวอารมณ์รุน
อารมณ์ขึ้นอะไรอย่างนี้คือจะค่อนข้างปี๊ดเล็กขึ้นมาตลอดเลยอะ
เขาบอกว่าเออถ้าใครอยากไหว้ก็ไปไหว้นะแต่แต่เขาขออยู่ในรถล่ะ
หรือเขาอาจจะอยากคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแล้วเขาไม่ขอไปแล้วกัน อืม
คราวนี้ทางคุณเอมบอกไปสิไปถ่ายรูปให้หน่อยไปนู่นไปนี่ให้หน่อย
คือชวนชวนจนโกรธกันนะครับ ก็ก็แบบไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ก็นึกว่าแบบไม่ชอบแต่คราวนี้ในใจทุกคนก็มองแปลกว่า
ถ้าปกติมันไม่มีอะไรมันก็ต้องเข้าได้ป่ะอืมใช่ไหมอืมเออตามที่เรา
ใช่เข้าใจนะพี่แจ๊คทีเนี้ยก็เลยคุยกันนะครับ
สามคนก็คือน้องชายของคุณเอมแล้วก็เพื่อนคุณเอมเขาก็คุยกับคุณเอมว่า
เขามีพระอาจารย์อยู่อยู่รูปหนึ่งท่านก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเรื่องวิชาอยู่เหมือนกัน
เป็นไปได้ก็พาไปโดนน้ำมนต์ซะหน่อยเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น
เสร็จแล้วเขาก็นัดวันเวลากันนะครับแล้วก็จะพาคุณเคเนี่ยไปหาพระอาจารย์คนนี้
ก็หลอกล่อปกติพี่แจ๊คเดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวกันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวแวะไปหาพระแป๊บนึงพอดีจะไปทำธุระ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่อะไรเนี่ยครับแต่ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้พี่แจ๊ค
ระหว่างทางที่ขับรถอยู่นะครับเพื่อนของคุณเอมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยขับนะครับ
น้องชายคุณเคเขานั่งอยู่ข้างหน้านะครับน้องชายคุณแอมก็นั่งอยู่ข้างหน้า
ส่วนคุณแอมเองนี่ก็นั่งอยู่ข้างหลังกับคุณเคนะครับ คราวเนี้ย คุณคุณเคเองเขามีอาการแบบ
รู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยอยากไปในครั้งนี้มากเลยพี่แจ๊ค
เหมือนกับแบบกลับได้ไหมไม่อยากไปเลยอะกลับบ้านเถอะอะไรอย่างเงี้ย
สักพักหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาบนรถเลยว่ากลับอืมจะกลับครับเริ่มก้าวร้าว
เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วนิสัยไม่ดีจะกลับเสร็จปุ๊บแล้วสักพักนึงทุกคนก็แบบ
มองหน้ากันแต่ทุกคนก็ปลอบว่าใจเย็นสิไปเที่ยวจะคิดอะไรมาก
อะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องชายที่นั่งอยู่ประกบกับข้างกับคนขับ
ก็บอกเพื่อนของคุณคุณแอ๋มว่าให้เร็วนิดนึงใช่ไหมครับ
คุณแอ๋มข้างคุณเคก็ปลอบว่าเออใจเย็นนะอย่าคิดมากอะไรเงี้ย
เที่ยวไงเออเดี๋ยวก็กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับสักพักหนึ่ง
เขาก็ก้มหน้าเหมือนร้องไห้เขาก็ก้มหน้าเหมือนร้องไห้
เขาบอกว่าเขาหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกเนี่ยต้องพายู
พาอายไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมเนี่ยยูเทิร์นกลับตอนนี้เลย
อะไรอย่างเงี้ไปโรงพยาบาลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ด้วย
ด้วยเสียงรบเล้าของคุณเคนะครับทุกคนเขาก็เลยคิดว่าเอ้ย
อาการไม่สบายมันกำเริบหรือเปล่าคือมีอาการทางด้านร่างกายหรือเปล่า
ใช่ไหมครับเขาก็เขาก็ยูเทิร์นรถให้คือเพื่อที่จะอ่า
แวะไปหาหมอก่อนใช่ไหมครับคราวนี้พอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บ
แจ๊คแปลกไหมเมื่อกี้ยังป่วยอยู่นะ
พอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บหัวเราะ เฮ้ย หัวเราะแบบ อะไรอย่างเงี้ย
หัวเราะแบบ อะไรอย่างเงี้ยปกติอย่างเงี้ยคือ
มองหน้ากันยูเป็นอะไรเนี่ยตกลงยูป่วยจริงเปล่า
บอกป่วยแต่ตอนนี้หายแล้ว หายแล้วไงตอนนี้หายแล้ว
โอเคจะไปไหนล่ะก็ไปสิอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หายแล้ว
คราวนี้น้องชายของคุณเอมบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่โอเคแล้ว
ยังไงก็ต้องพามันไปวัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็เลย
วกรถกลับอีกรอบหนึ่งพี่แจ๊คเพื่อพาเขาไปหาพระอาจารย์ตรงนี้
นะครับพอวกรถกลับเหมือนเดิมเลยครับพี่แจ๊ค เป็นเหมือนเดิม เป็นเหมือนเดิม
แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วเนี่ยขอร้องเถอะอย่าไปเลย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างนี้นะครับ
จนกระทั่งขับรถไปขับรถไปเสร็จปุ๊บพอจะถึงพอจะถึงหน้าวัด
นะครับซุ้มประตูวัดจะเข้าพอดีว่าเขาก็จอดรอที่ให้คน
ให้คนเดินออกมาเขาจะถามทางว่าจะขับไปตรงไหน
กุฏิกุฏิท่านพระรูปนี้อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ
ทางอ่าทางคุณเคเองเขาก็มีการหัวเราะขึ้นมา อืม
คือเขาพูดภาษาอังกฤษนะครับพี่แจ๊คแต่แปลเป็นภาษาไทยว่า
มันไม่อยู่หรอก โอ้เอาเรื่องกันนะ มันไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่หรอกเสร็จทุกคนก็มองหน้ากันบอกว่าสงสัยเขาพูดเรื่องอื่น
เพราะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษามันเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษใช่ไหมเขานึกว่าพูดเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้
สักพักหนึ่งก็เลยถามกับพระที่เดินเข้ามาหานะครับ
จะถามทางว่าไปทางไหนเนี่ย หลวงพี่คนนี้เขาก็บอกว่า
จะมาหา ท่านใช่ไหมครับพอดีต้องขอโทษทีว่าเมื่อเช้า
ท่านเพิ่งอาภาษณ์ลูกศิษย์เพิ่งพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วเมื่อกี้คำพูดที่ยูพูดมานี่ความหมายคืออะไร

ทุกคนก็แบบโอ้ตายแล้ว
ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว

ก็ต้องพากันกลับก่อน

ก็มาประชุมนั่งประชุมกันเลยว่าจะเอายังไงดี
มีอะไรบ้างไหมที่จะสามารถช่วยเขาก่อนได้
สุดท้ายแล้วมันก็ยังหาอะไรไม่เจอนะครับ
คราวนี้วันแล้ววันเล่าแต่ละคนก็เครียดนะครับ
และยิ่งคุณเคเองกับคุณแอ๋มเองเนี่ยก็ไม่มองหน้ากันด้วย

เขาก็ปกติดีอะพูดอะไรอีกแล้วถามอีกแล้วเหรอเนี่ย
เรื่องนี้ก็คุยกันไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ต้องคุยอะไรอย่างนี้
คราวนี้คุณแอ๋มเองเขาก็แบบว่าขยันขยอ
จนวันนั้นพี่แจ๊คมีการลงไม้ลงมือ

วันนั้นก็เหมือนมีการตบ

ขอเลิกเลยเหรอ ขอหย่าเลยเหรอ ขอเลิก ขอเหมือน
ไปด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าฉันก็ทนเธอมาสักระยะหนึ่งแล้ว

ยูกลับไปเก็บของให้เรียบร้อย
ระหว่างอยู่กลับไปที่นู่นไอจะอยู่ที่เมืองไทย

แล้วหวังว่าเรื่องนี้เราจะไม่ต้องคุยกันอีก

มันมันหลายครั้งแล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับ ครับ

คุณเคเขาก็เอาข้าวของออกจากที่พัก
นะครับแล้วก็คือไม่ทราบว่าเขาไปไหนแหละนะครับ

เนื่องจากพอเขามาประมวลสถานการณ์อยู่แล้ว

ก็เลยโอเคตัดสินใจว่าคงจะต้องบินกลับ
บินกลับเพื่อไป เก็บของของตัวเอง

ก็ก่อนกลับก็มีการแลกคอนแท็กอะไรกันไว้นะครับ
คราวนี้พี่แจ๊คในขณะในในวันที่คุณแอมเอง
เขากลับไปอยู่ที่แคนาดากำลังเก็บของอยู่เนี่ยนะครับ
เขาก็วางโทรศัพท์ไว้อยู่ข้างของเขา

สักพักหนึ่งพี่แจ๊คมันมีไลน์ไลน์หนึ่งเขาเด้งขึ้นมา
เป็นลายคล้ายว่าลายปริศนานะครับ
ก็เป็นตัวการ์ตูนตุ๊กตาทั่วไปไม่รู้ว่าใครนะครับ
คราวนี้ไลน์นั้นเขาก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ว่า

กรุณาช่วยเก็บของทุกอย่างให้เรียบร้อย
ให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะไม่ต้องเหลือเลยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่หนูมาอยู่เนี่ย

หมอว่ารังเกียจเก็บให้เรียบร้อยนะ
คราวนี้ด้วยความที่อาจจะเป็น
คุณผู้หญิงอย่างที่เราทราบกันดี

เขาก็เลยไปมันอาจจะไป

ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบมาคำเดียวตรงเหมือนกันว่า

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการสนทนากันอีก

คราวนี้คุณแอ๋มเนี่ยเขาก็รู้ในใจว่า
โอเคเรื่องมันคงเป็นแบบนี้แหละนะครับ
เขาก็มีการเก็บข้าวเก็บของเสร็จ

พอกลับมาเมืองไทยอยู่สักระยะหนึ่งแล้ว

ตัวของคุณเคเนี่ยเขาก็กลับไปแคนาดา

โดยที่มีผู้หญิงคนนี้ไปด้วย

ทั้งคู่เองก็ไม่ได้มีการพูดคุยกัน

พ่อแม่ของคุณเคเองเนี่ยเขาก็ชอบคุณแอ๋มนะครับ
ก็อาจจะมีการไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้าง

แต่ว่าไม่ได้คุยคุยกันอะไรมากมายนะครับ
กระทั่งเรื่องราวพี่แจ๊คมันผ่านไปสักระยะหนึ่ง

เขาตอนนั้นเขาก็อยู่ในโหมดที่ทำใจได้ไม่ทำใจได้อยู่ครึ่งนะครับ

เขาบอกว่าเขาฝันว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง

ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวแปลกพี่แจ๊ค

คือเหมือนผู้หญิงคนนี้ใส่จีวอน

แล้วอันนี้สภาพแบบผู้หญิงตัวดำเมียน

ในฝันคุณแอ๋มเขาก็ทักไปบอกว่า

ฝันเขาจำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นพูดว่า

เสร็จปุ๊บคุณแอ๋มก็ตื่นขึ้นมา
ความฝันเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้พี่แจ๊ค

ตลอดเวลาที่เขาเป็นอย่างนี้เกือบทุกคืนเป็นเดือน

คราวนี้ไม่รู้ว่าเขาไปทราบได้ยังไงขึ้นมา

ก็เลยเป็นที่มาที่เขาทักมาเช่าวัตถุมงคลในตอนแรก

กลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้
ไม่ฝันถึงสิ่งนี้อีกเลย
ใช่ทำให้เป็นที่มาของการที่ว่าเชิญผมมาดูห่วงจุ้ย
ทีนี้หลังจากเรื่องนี้มันผ่านไปใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าเขาก็ได้รับข่าวข่าวหนึ่ง
จากคุณพ่อคุณแม่ของทางคุณเค
ท่านบอกว่า รู้ไหมตอนนี้เคตายแล้วนะ

เป็นการตายแบบฆ่าตัวตาย

สภาพศพของคุณเคคือเป็นการตายแบบเปลือย
แล้วร่างกายของคุณเคพี่แจ๊คมีรอยขีดขวนเหมือนกับแบบ
คือถ้าให้เดานะเหมือนกับเหมือนกับเหมือนมีอะไรมาขวน
เหมือนเราอาจจะเอาของแหลมมาขีดขีดขีดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แล้วที่เป็นแปลกกว่านั้นคือที่ปากของเขาอะเขา
เขาใส่สร้อยอยู่ตอนเสียชีวิตนะครับ
แล้วที่ปากของเขาเนี่ยเขาจะมีคล้ายเหมือนพระอยู่เหมือนเป็นจี้พระครับ
แล้วจี้พระอันนั้นน่ะกัดอยู่ในปากแล้วก็ตายอย่างนั้น

ใช่ครับเสร็จปุ๊บคุณพ่อคุณแม่เขาก็บอกว่าเนี่ยเคเขาตายแล้วนะ

เขาบอกว่าโอเคถ้าแบบว่ายังแบบมีความรักความคิดถึงความผูกพัน
ก็ ถ้าอยากจะมาก็มานะอะไรอย่างนี้
ทางคุณแอมเองเขาก็รีบไปนะครับ
พอไปถึงที่ที่แคนาดาเสร็จก็มีการได้ร่วมงานศพนะครับ
คราวนี้สิ่งที่คุณแม่คุณพ่อคุณเคเนี่ย

ก็คือจดหมายลาตายของคุณเค

แจ๊คใจความสำคัญจะเป็นอย่างนี้ครับ
แจ๊คจำผู้หญิงที่ทักเข้ามาในอินบ็อกซ์ของคุณแอมได้ไหมครับ?

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณเค

แก้วคนนี้มาอยู่กับคุณเคที่แคนาดาเนี่ย

อ่าเสร็จแล้วคราวนี้พี่แจ๊ค

เขาก็เขียนระบายความรู้สึกของเขาทั้งหมด
เขาบอกว่าเขาโดนผู้หญิงที่ชื่อแก้วเนี่ยหลอก

พี่แจ๊คจำเพื่อนของคุณเคที่อยู่เมืองไทย ที่อยู่เมืองไทยอ่า

คุณเคกับเพื่อนชาวต่างชาติของเขาเนี่ย
ก็ทำธุรกิจบางอย่างร่วมกัน

เสร็จแล้วผมไม่ทราบว่าอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์
หรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการขัดอะไรกัน

เขาก็เลยอาจจะอยากจะคิดวิธีเพื่อที่จะให้คุณเคเขามีปัญหา
นะครับเขาก็เลยจะให้คุณแก้ว
ว่าจริงจริงแก้วเนี่ยก็คือเด็กของเขา ให้แก้วเนี่ย
เข้ามาในชีวิตของเค เพื่อที่จะให้แก้วเนี่ยหลอกลวงเค

ความชอบแล้วก็บวกถึงบวกกับสิ่ง

ใช่อ่าคราวนี้พอคุณเค

เขารู้สึกว่าเขาเขาโดนหลอกไป

ทีนี้เนี่ยมันก็

นะครับส่วนเรื่อง

อ่าคุณคุณคุณ

เหมือนกันนะถ้าให้เขากลับไปย้อน

อย่างนี้พี่แจ๊คก็คุณพ่อคุณแม่

เอามาให้ดูมันเป็นพี่แจ๊ค

นั่นแหละแต่ผมไม่ทราบ

สุดท้ายแล้วทางคุณเค
เองก็โดนทั้งแก้วโดนทั้ง

ก็หายไปแก้วก็ไปครับกลับ

จากการขัดผล

ขึ้นหลังจากที่กลับมา

เป๋อไม่ใช่ เป็นลักษณะของ มันไม่ใช่
ผู้หญิง แต่ว่ามันเหมือนกับ

มันอาจจะเป็นถ้าเรามองใน

ที่ที่ทำตรงนี้โดยตรง

แก้ว ใช่แก้วน่า

ทำให้คิดถึง

พูดอะไรก็เชื่อครับมัน

ฟังแล้วก็
ประโยชน์ทรัพย์สินเงินทอง
หรือแม้กระทั่งพี่น้อง
ญาติถ้าอยากจะได้ของของคน

ก็ยังทำกันได้นะ

จริงนะฮะนี่คือเรื่องราวของ
คุณสัยมนต์ดำ
ที่อยู่ในธีมของเราใน

ถ้ามันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ขึ้นสมมุติว่าคนที่เขา

รู้ก่อน ว่าคุณเอามาจากไหน

พระ ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของ
เทพเจ้าที่มีตนมี
ชื่อเราไม่นิยมให้นำ
มาบูชา เพราะในหลายๆเค

คือเอามาด้วยความไม่รู้

ที่มาที่ไปครับอันนี้ก็พูดยากว่า

แล้ว ถ้าในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเราให้ทำพิธี
จะมีวิธีแก้ไขถ้าเป็นเมืองไทยอาจจะเรียกว่าถอนของอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ของเราก็จะเป็นศาสตร์ของจุ้ยก็มีเหมือนกันในการถอนของใน
การแก้คุณสัยอะไรพวกนี้ มันเป็นศาสตร์วิชามนต์ ใช่ครับ
ใช่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะคือมันเป็นเรื่องของความ
เชื่อคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้ว
แต่ก็จะมีความเชื่อของตัวเองโดยเฉพาะศาสตร์ของ
ห่วงจุ้ยศาสตร์ในเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
มันคือมันคือเรื่องที่มันมันคู่ขนานมันไปด้วยกัน
ถูกไหมฮะ มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ถูกต้อง
ห่วงจุ้ยมีไว้ทำไมมีไว้เพื่อแก้ไง แก้ของพวก
นี้แก้หลักการที่ไม่ดีแก้สิ่งที่ไม่ดีหรือว่า
แก้ของที่ไม่ดีที่ครอบครัวนั้นเนี่ยกำลังเผชิญอยู่
แต่บางทีถ้ามันแก้ไม่ทันเหตุการณ์
มันก็จะเลวร้ายอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญคือ
พวกนี้ผลสุดท้ายมันจบไม่สวยสักครั้งหนึ่งครับคนที่ทำก็ต้องได้
รับผลกรรมของตัวเองอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง แน่นอน
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสินแสเอ็กซ์ขอบพระคุณมาก

เรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในรายการสถานีผีดุของเรา
ต้องบอกอย่างนี้ครับเรามีความยินดี
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สาม
แล้วนะครับที่แขกรับเชิญท่านนี้มาในราย
การสถานีผีดุของเราครั้ง
แรกท่านนี้มาเล่าเรื่อง
วครั้งที่สองท่านนี้มาเล่า
เรื่องคืนสนองสองครอบครัว
และวันนี้เขามาพร้อมกับประสบการณ์ที่
กี่ยวข้องกับคุณสัยมนต์ดำ
สิ่งที่เขาเนี่ยถนัดในการ
เล่ามากยินดีต้อนรับครูตรีครับ

ให้เกียรติในการได้มาเล่า
ในวันนี้ คือต้องบอกว่าครูตีมา

อุ่นเหมือนได้เจอเพื่อนเก่าที่เรา

คนเนี่ยบ้านช่องไม่ยอมกลับ เออ ใช่

นั่งรอเลย พอเรารู้ว่าจะเข้า

รื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสัยมนต์ดำ

เป็นประสบการณ์อย่างนี้ครับผมขอ
ความอย่างนี้วันนั้นมีคนส่งภาพภาพหนึ่ง

แล้วคราวนี้พอส่งมาเสร็จปุ๊บเขา
ก็ถามว่าครูตีรู้จักของในภาพ
ไหมคะอืมผมพอเราเห็นเสร็จผมก็เลย
ว่าสะดวกโทรคุยกันไหมคะ

ครับก็เลยบอกว่าผมรบกวนสอบถามนะ
ครับว่าในภาพเนี่ยไปเจอมาที่ไหน

เขาบอกว่า งั้นครูตีพอมีเวลา

ถ้าอย่างนั้น รบกวนเล่าให้ผมฟังหน่อยเรื่องมัน
เป็นยังไงอืมนะครับเรื่องมีอยู่ว่าคนที่อ่า
ส่งภาพมาให้ชื่อคุณเจี๊ยบครับเป็นนาม
สมมุติเนาะ คุณเจี๊ยบบอกว่าตอน
น่ะ ตัวเขาเอง เขาอะอยู่เป็นครอบ
ครัวอยู่กันมีพ่อมีแม่
แล้วก็ตัวคุณเจี๊ยบนะครับพ่อท

จะมีเงินแล้วก็ไปมีที่ที่กว้างมากปลูกบ้าน

แล้วคราวเนี้ย ตัวแม่คุณเจี๊ยบอะชื่อเก๋
อ่า ทั้งสามคนเลยพ่อแม่ลูกมีความ
สุขกันมากมากแต่มันมีช่วงหนึ่งครับที่ว่า
เป็นช่วงที่เศรษฐกิจอะมันเริ่มทรุด
แล้วคราวนี้ก็ หลายคนก็

หนึ่งในนั้นครับคือน้องสาวของ
ตัวพ่อของเจี๊ยบนะครับนอก

ก็มาขอความช่วยเหลือ

คุณพ่อเขาก็โอเคนั่นก็น้องอันนี้ก็

คือในเมื่ออยากจะปลูกบ้านใช่ไหม

ก็ให้ปลูกบ้านอยู่ในพื้นที่ครับ
หลัง รวมแล้วพื้นที่ของพ่อคุณเจี๊ยบเนี่ย
มีบ้านอยู่ทั้งหมดสี่หลังครับ

ว่าวันนั้นไม่ใช่อย่างนั้น เพราะอืม
มันดันมีเรื่องหนึ่งที่มันสะกิดใจเข้า
มาเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งเลยคือวัน

มีเหตุการณ์คือจะไปเที่ยวกันไป
เที่ยวทางเหนือก็ขับรถไปเรื่อยจนสุดท้าย
แล้วครับไปไปสุดทางที่เชียงใหม่ ไปที่

ไปไหว้ ปรากฏว่าหลวงพ่อท่านมองหน้า
สามคนเสร็จปุ๊บก็ทักว่า เดี๋ยวกลับ
ไปบ้าน ไปดูซะนะมีของอะไรไม่ดีอยู่
ในบ้านให้เอาออกไป ถ้าจะเอามาก็มา อืม
หลวงพ่อทำก็ได้หรือถ้าไม่ถ้าไม่สามารถเอา
มาได้ก็เอาไปลอยน้ำ ทั้งสาม อืม

ของอยู่ในบ้านมันกว้างมากเลยนะ

พ่อบอกว่าจะเมื่อเห็นจะรู้เลย
ว่ามันคืออะไร อืมมันไม่ใช่

ใช่ของที่ควรจะอยู่ในบ้าน แต่ อืม

กันในรถครับว่า มันไม่ใช่อะก็
อยู่กันมีความสุขตลอดอะอยู่ๆจะบอกให้มา

ก็ไม่เชื่อครับก็ยังไปขับ
รถเล่นกันสุดท้ายก็กลับมาถึงบ้าน
เรื่องนี้ก็ถูกลืมไปไม่ได้ใส่ใจ
เลยครับแต่คราวนี้ต่อมาครับไม่นาน
คุณแม่ มีวันหนึ่งคุณแม่
เขาป่วยคุณแม่คุณเจี๊ยบเนี่ยป่วยป่วย

คืนก็เลยบอกว่าเอาโอเคถ้า
ไข้ยังไม่ลดตอนเช้าจะพาไปหาหมอ
ลาตอนเช้าครับไข้ลด อะทั้ง

ไรแล้ว ปรากฏวันถัดมาไข้ขึ้น
สูงอีก ขึ้นสูงปี๊ดเลยจน ตกลง

เลยปรากฏว่าตอนเช้าไข้ลด พ่อ
กับคุณเจี๊ยบก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มัน
มันอาการป่วยปกติเหรอแต่ก็
เพื่อความชัวร์ครับก็พาไปหาหมอหมอ

แล้วคุณแม่ปกติดี ครับ

สงสัยน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนหรือเปล่า
ล่าแต่คราวนี้คืนที่๓
นั่นแหละครับ ขณะที่
คุณพ่อต้องบอกอย่างนี้ครับ
ษณะบ้านของคุณเจี๊ยบเนี่ยจะเป็นบ้านสองชั้นนะ

หลัง ส่วนห้องคุณเจี๊ยบอะเขาอยู่อีก
ทางหนึ่งเจี๊ยบบอกว่านอนนอนอยู่

คราวนี้คุณเจี๊ยบถามพ่อแม่เป็นไร
อะพ่อเขาบอกว่าไม่รู้
อยู่ก็กรี๊ด
พ่อลูกก็เลยช่วยกันปลอบครับจนคุณแม่
เขาอะดีขึ้นอะแล้ว

ถามว่าเป็นอะไรกรี๊ดทำไมเขา
บอกว่าเมื่อกี้เขาเห็นเขา

เหมือนคนเรียกเก๋เก๋เก๋

เขาบอกว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าซีกหนึ่งอะ
เละไปด้านหนึ่งเลยแล้วชี้หน้าขึ้นมาอย่างเงี้

แล้วก็เรียกเก๋เก๋เก๋

ก็เลยตัดสินว่าคุณแม่น่าจะฝันไป
คราวนี้ครับรุ่งเช้าคุณแม่เขาก็บอกพยายามบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ฝันจริงนะ
แต่สองคนก็ปักใจเชื่อว่าน่าจะฝันไว้เอง
คืนที่สองครับ ปรากฏว่าคุณแม่เป็นเหมือนเดิมกรี๊ดดังลั่นเลย

คราวนี้แม่เขาพอเราสงบลงก็บอกว่ามาอีกแล้วแต่มาใกล้กว่าเดิมเหมือนเดินเขยิบเข้ามา อืม
คราวนี้สองคนก็เลยเฮ้ย มันใช่เรื่องปกติอะพ่อ
พ่อบอกว่าเอางี้เพื่อความสบายใจนะแต่ตัวพ่อพ่อไม่เชื่อนะ
แต่เพื่อความสบายใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดกันไปทำบุญกัน
พอไปถึงปุ๊บพระที่สนิทกัน เห็นนางสามคนก็บอกเลย
กลับไปบ้านไปหาของให้เจอ
เป็นรูปที่สองที่พูดคำนี้ว่าใช่ครับว่า
ไปหาของในบ้านให้เจอแล้วเอาออกไปซะ
คราวนี้ด้วยความที่เจอเหตุการณ์ที่แม่เป็นแบบนั้น
แล้วตัวเองคุณเจี๊ยบก็เริ่มเชื่อแบบหนักแล้วเพราะว่าพระสองรูปเลยที่พูดอย่างนี้
ก็เลยถามว่าหลวงพ่อพอบอกได้ไหมคะว่าของเป็นอะไรอยู่ที่ไหนยังไง

หลวงพ่อบอกมาสั้นว่า หลวงพ่อยุ่งมากกว่านี้ไม่ได้
มันเป็นเรื่องของกรรมที่มันทำกันมา
หลวงพ่อเข้าไปแทรกในกรรมของใครไม่ได้

บอกได้แค่นั้นคุณเจี๊ยบก็เลยเฮ้ย เอาไงอะมันยากครับ
กลับมาบ้านก็เลยพยายามอีกช่วยกันหา
ก็ไม่เจออะไรอยู่ดีที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นของที่ตัวเองสงสัยอะครับ
ก็ไม่เจออยู่ดีในที่สุดแล้วก็วันนั้นคืนที่สาม
แม่โวยวายเหมือนเดิมเลยแล้วก็บอกว่าเข้ามาใกล้กว่านี้
เข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้วแล้วมันไม่ใช่คนเดียวครับ
คราวนี้มันเพิ่มขึ้นมาคือเหมือนเดิมคือเก๋เก๋
แล้วตรงนี้ครับ เป็นผู้ชายผู้หญิงที่แบบยืนมองกันอย่างนี้
เยอะเลยเหรอ เยอะกว่าเดิมเขาบอก
คุณเจี๊ยบบอกว่าแม่บอกเป็นสิบเลย
พอเราบอกงั้นเสร็จปุ๊บ ทุกคนทั้งคุณพ่อทั้งเจียวก็ก็ไม่เห็นจริงๆอะ
ก็บอกตัวพ่อเก๋เก๋
เก๋ละเมอหรือเปล่าคิดไปเองไหม
อ่าเขาบอกเก๋เห็นจริงพี่

พ่อจะคอยมองว่าก่อนที่แม่เขาจะลงไปที่หน้าต่างตรงนั้น

คืนนั้นครับพอคุณแม่เขาไปกรี๊ดอย่างนั้นเหมือนเดิม

พ่อเขาบอกว่าตอนที่แม่กรี๊ดแม่นอนอยู่บนเตียงเฉย
แต่พอเรานอนเตียงกรี๊ดเสร็จแล้วแม่ก็ลงจากเตียงมาขุดคุยอย่างนั้น

ดังนั้นสองคนก็เครียดหนักกว่าเดิมครับว่าแล้วแม่เห็นอะไรอะครับ
ปรากฏว่าถึงวันที่เจ็ดครับ
สิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดมันเกิด
เพราะคุณแม่อยู่คุณแม่เสียชีวิต

เสียครับเสียเสียคาที่เตียงนั้นเลยเหมือนนอนหลับแล้วก็ตายไปเลย
คราวนี้ตัวคุณพ่อกับคุณเจี๊ยบเองก็จากคนที่ แม่เขาแข็งแรงไงครับ
แล้วอยู่พระท่านทักทักว่ามันมีของในบ้านแล้วต่อมาก็ลามถึงว่าคุณแม่ไปเจอแบบนั้น
มีบอกว่ามีคนมาแล้วก็คุณแม่เสีย
คราวนี้สองคนก็เริ่มเครียดแล้วว่าเฮ้ยมันยังไงอะ
ก็เลยถามพ่อว่าพ่อก่อนหน้านี้แม่ไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอ
พ่อเขาบอกว่าคืนก่อนหน้าแม่เขาพูดนะแต่พ่อไม่เชื่อไง

พ่อบอกว่าแม่เขาบอกว่าคือแม่เขาดิ้นดิ้นดิ้นมากเลยพ่อก็เลยเขย่าตัวจนเขาตื่น
แม่ก็บอกพี่เขาเข้ามาในบ้านแล้วนะเขาเข้ามาในบ้านแล้วเขามายืนรอบเตียงเลย
เขามายืนรอบเตียงเลยหนูไม่ไหวแล้วนะพี่หนูไม่ไหวแล้ว ครับ
ตัวพ่อเขาบอกเหมือนเดิมครับไม่เชื่อก็เลยบอกว่าเอาใจเย็นนอนนอน
ตื่นเช้ามาคือคุณแม่เสียชีวิต
คราวนี้ตัวคุณเจี๊ยบบอกพ่อ เดี๋ยวพอเสร็จงานศพแม่ เราขึ้นไปที่เชียงใหม่ไปหาพระรูปนั้นเถอะ
ถามท่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราครับ
พอเสร็จงานศพแม่ทุกอย่างครับ คุณเจี๊ยบบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันเห็นชัดเจนคือพ่อดีกับตัวเองมากขึ้น
เมื่อก่อนนี้พ่อทำแต่งานไม่ค่อยใส่ใจคุณเจี๊ยบแต่ตอนนี้เหมือนทุกอย่างทุ่มเทคุณเจี๊ยบหมดเลย
เหมือนว่าเหลือกันแค่สองคนแล้วอยากไปไหนอยากไปกินอะไรพ่อทำให้ทุกอย่างเลย
ดังนั้นเวลาคุณเจี๊ยบบอกอยากจะไปเชียงใหม่ พ่อก็ไปเลยอะพอไปถึงครับไปถึงแล้ว มันด้วยความที่ขับรถตอนเช้าไปถึงมันก็ช่วงบ่ายๆแล้วประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว
ก็คุยกันว่าจะเข้าไปหาพระเลยไหมหรือจะไปหาโรงแรมนอนค้างก่อนแล้วค่อยไปตอนเช้า อืม
พ่อบอกว่าเอาไปลองไปเลยก็ได้เผื่อว่าถ้ากุฏิยังไม่ปิดเราจะได้คุยวันนี้เลย
แต่ถ้ากุฏิปิดแล้วก็ค่อยไปพรุ่งนี้
สองคนก็เลยไปถึงวัดครับปรากฏว่ากุฏิหลวงพ่อยังเปิดอยู่ อืม
สองคนก็เลยเดินเข้าไปเจอหลวงพ่อนั่งอยู่แล้ว อืม
หลวงพ่อท่านบอกว่ารออยู่เข้ามา ครับ
คุณเจี๊ยบพอเราเห็นว่าเฮ้ยหลวงพ่อรู้เหมือนว่าเราสองคนจะมา

ก็เลยถามไปตรงตรงหลวงพ่อตอนนี้ คุณแม่ของหนูอะเสียแบบนี้แล้ว
แล้วก่อนตายอะเขาบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้อืม
หลวงพ่อหนูมันเกิดอะไรขึ้นเหรอหลวงพ่อพอบอกหนูได้ไหม
หลวงพ่อพูดคำเดิมครับ ตอนเนี้ยที่บ้านโยมอะนะ

หนึ่งคือหาของให้เจอครับ
กับสองย้ายออกไปซะ โอ้โห
เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับคุณเจี๊ยบบอกว่า
หลวงพ่อขอดวงขอดวงวันเดือนปีเกิดของทางคุณพ่อ
ของทางแม่แล้วก็ของทางคุณเจี๊ยบ
หลวงพ่อท่านบอกว่าด้วยดวงชะตาทั้งหมดแล้ว
คุณแม่กรรมเก่ามันถึงคาดแล้ว อืม
ต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตาย
แต่ตอนนี้ดวงของทั้งสองคนยังไม่ถึงคาดนะ
แต่ถ้าอยู่ต่อไม่แน่เพราะของที่เขาทำเขากะเอาให้ตาย อื้อฮือ
คราวนี้ครับ พอเราคุยกับหลวงพ่อเสร็จก็พยายามถามหลวงพ่อว่า
แล้วของนั้นมันลักษณะเป็นไงหลวงพ่อพอบอกไม่ได้เลยเหรอ
หลวงพ่อก็มองทั้งสองคนแล้วบอกว่าหลวงพ่อไปยุ่งกรรมของใครไม่ได้
ยังพูดคำเดิมครับคราวนี้ครับคุณเจี๊ยบกับพ่อพอลาออกจากวัดมา
ก็ไปจองโรงแรมแล้วก็ไปพักโรงแรม พอเรานอนคืนนึงเสร็จ
แล้วก็ขับรถจากเชียงใหม่กลับลงมาที่บ้าน อืม
พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บคุณเจี๊ยบก็เลยบอกว่าพ่อช่วยกันหาของเถอะ
เผื่อจะเจออะไรบ้างแต่พ่อเขาก็ยังพูดยืนยันคำเดิมครับ
ว่าเขาไม่เชื่อเพราะมันดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่มันดูเพอร์เจอร์เกินไป
อยู่อยู่จะให้คนที่ค้าขายมาตลอดมาเชื่อว่ามีของอะไรแปลกในบ้านทั้งที่เคยหาแล้วเนี่ยนะ
อืมมันเป็นไปได้เหรออืมอ่าแต่ในเมื่อลูกบอกครับว่าพ่อพ่อหาในห้องนอนพ่อนะ
แล้วก็ห้องทำงานเดี๋ยวที่เหลือเจี๊ยบจะหาเองหาตั้งแต่เช้าตั้งแต่กลับมาครับ
จนสิ้นสุดแล้วก็ไม่เจออะไรเลยอืมคุณเจี๊ยบก็เลยบอกพ่อ
ในเมื่อมันไม่เจออะไรแบบเนี้ย เราย้ายออกไหม เราย้ายไปอยู่ที่อื่นไหมพ่อ โอ้
เพราะว่าหนูก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้ตัวพ่อบอกเฮ้ยไม่เอา
บ้านนี้เราสร้างขึ้นมาแล้วไหนแม่เพิ่งจะเสียไปพ่อก็ยังอยากอยู่ที่เดิมที่มันเคยอยู่กับแม่นะ
ความเห็นไม่ลงตัวครับแต่คืนนั้นมันก็จบลงที่ว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีละกัน
พ่อเขาก็นอนไปคุณเจี๊ยบนอนไป อืม คุณเจี๊ยบสักพักหนึ่งคุณเจี๊ยบเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียง อืม
เสียงเหมือนคนอึกอักอึกอักอึกอักเหมือนคนพูดอะไรไม่ออก
ก็เลยเข้าไปในห้องพ่อเจอคุณพ่อไข้ขึ้นสูงมาก ครับ
ไข้ขึ้นสูงแบบสูงปี๊ดเลยสิ่งแรกที่คุณเจี๊ยบคิดไม่ได้คิดว่าจะพาพ่อไปหาหมอ
แต่ที่คิดคือมันเหมือนครั้งคุณแม่ที่เหมือนที่คุณแม่เป็นที่คุณแม่เป็นคือไข้ขึ้นสูงก่อน
คุณเจี๊ยบเลยตัดสินใจว่าถ้าพรุ่งนี้ไข้พ่อลด
แสดงว่าเป็นเหมือนกันเด๊ะเลยครับ
เขาจะต้องพาพ่อไปทำอะไรสักอย่าง
ปรากฏว่าตอนเช้าพ่อไข้ลดจริง โอ้
เจี๊ยบเลยบอกว่าพ่อ มันคล้ายกับของแม่แล้วนะ

ใช่พ่อเขาเลยบอกว่ามันก็เรากลับจากเชียงใหม่ไง
เออแต่จริงเท่าที่ผมฟังดูอะเหมือนว่าพ่อเขาไม่อยากย้ายจากที่นี่แค่
นั้นไม่ใช่ไม่เชื่อแต่ไม่อยากย้ายออก
มันเรื่องใหญ่นะการย้ายบ้านอะ ใช่
คือถ้ามันมีสองช้อยคือช้อยหนึ่งต้องย้ายออกกับอีกช้อยหนึ่งต้องหาของให้เจอ
แต่เขาพยายามมาหลายรอบก็ไม่เจอ เนี่ยแหละครับผมพอเราฟังต่อเสร็จปุ๊บ
ไข้ลดคุณเจี๊ยบเลยบอกงั้น พ่อ
เราไปหาหลวงหลวงพ่อรูปนั้นที่อายุทยากัน อ่า อืมอืม

กรรมที่สืบข้องกันมาเนี่ย

ต้องย้ายออกกลับมาบ้านก็มาคุยกับพ่อ

พ่อมีอาการไข้ขึ้นแบบนั้นแบบแม่เป็นอีก

คืนนั้นครับต่างคนต่างแยกย้ายไปนอน
ปรากฏว่าคราวนี้คุณเจี๊ยบได้ยินเสียงร้องโวยวาย

คราวนี้คุณพ่อดูสภาพไม่ต่างจากแม่เลย
ไปนอนคู้ตัวอยู่อย่างนั้นครับ

เจี๊ยบพ่อเชื่อแล้ว

เจอผู้หญิงคนนึงหน้าเละเหมือนที่แม่บอกเลย

ก็เลยคุยกันว่าแล้วจะเอายังไงดี

เราไปตะเวนหาบ้านกัน นะไปตะเวนหาบ้านกัน

พอเช้าครับสองคนก็ไปจากการหาบ้าน

ดังนั้นการที่จะขายบ้านหลังนี้
แล้วไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน

ครับแต่มันติดปัญหาที่ว่าเจ้าของที่บอกขายอะ

ยี่สิบเจ็ดอีกสามวันสิ้นเดือน

พ่อบอกไม่เป็นไรรออีกแค่สามวันเอง

ไม่อยากหาที่อื่นแล้วครูเจี๊ยบก็บอกว่า
โอเคมันอีกแค่สามวันน่าจะพอไหว

แล้วก็ไปเรียกลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนมา
เขาจะบอกเขาว่าเราจะย้ายออกนะ

พ่อเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้ายออก

เขาจะย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานอีกสามวันเขาจะย้ายแล้ว

อีกบ้านอีกสามหลังนะอยู่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้คิดค่าเช่าไม่ได้อะไรก็คือให้อยู่ปกติเหมือนเดิมเลย

คืนนั้น คุณเจี๊ยบบอกว่า
เตรียมใจไว้แล้วแหละว่ามันต้องเกิดอะไร
เพราะสามวันนี้คือเฝ้าระวังเลย

ได้ยินเสียงพ่อร้องโวยวายเหมือนเดิม

พ่อเนี่ยตรงนี้เต็มไปด้วยเลือดเลย
เลือดเต็มหน้าตรงตรงครึ่งเนี่ยครับ อ่าอ่า

พ่อบอกว่าเจี๊ยบพ่อเจอผู้หญิงคนนั้น

เจ๊บอกสงบพ่อพ่อสงบก่อน

พ่อบอกว่าตอนที่เขานอนอยู่

แล้วก็ค่อยค่อยยื่นหน้าเข้ามาใกล้

ปากของพ่อบีบอย่างนี้
แล้วก็คายยื่นหน้าใกล้

เขาบอกว่าตอนนั้น

ลือดพ่อแต่คราวเนี้ย

ไปจัดการเอาผ้าชุบน้ำ
แล้วพ่อเช็ดออกก่อนนะ พอเราผ้าเช็ด

ครับ ตัวพ่อเขาอะตรงเนี้ยมีแผล อืม
สองข้าง คุณเจี๊ยบบอก
พ่อ มันเลือดพ่อ อ่า

พอเลยพอเราไปดู

เกตเห็นอย่างหนึ่ง ที่มือพ่อมัน
เป็นรอยแผล ครับ เจ๊ถาม
พ่อ มือเป็นอะไรอะ
พ่อบอกไม่รู้เหมือนกัน

เขาบอกว่าคุณตีรู้
ไหม มันเป็นเหมือนรอยฟัน ตามเนี่ยนะ
ใช่ครับ ดังนั้นเขาเดาเอาเองว่าที่
ปากฉีกเป็นไปได้ไหม

เป็นแล้วฉีกอย่างเงี้ย มันเลย
เกิดรอยแผลทั้งคู่แต่การที่มันเกิด
รอยแผลนั้นพ่ออาจจะฝืนแล้วก็

แล้วเลือดน่ะเป็นเลือดพ่อ

ป๊า พ่อหนูไม่ไหวแล้ว
แหละ ว่าอยู่อย่างนี้ไปจนเช้า

เขาบอกว่าก็ได้นะ

เช้า อะคุณเจี๊ยบบอกในเมื่อพ่อยืนยัน

จะเรียกพ่อให้ลงมากิน แต่เช้า
นี้เรียกเท่าไหร่ไม่ตื่น อืม

ตัวเอง เจอคุณพ่อเขาผูกคออยู่ที่กิ่ง

เองจากหน้าต่าง แล้วก็เสียชีวิต

น้องทั้งน้าสาวก็มาที่บ้าน
สุดท้ายก็มีการทำพิธีเรียกตำ
รวจมาเรียกมูลนิธิมา

เรียบร้อยเลย จบเสร็จ
คุณเจี๊ยบเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้

ตอนนี้เหลือเขาคนเดียวกับไอ้ที่

ต่อ เขารู้สึกอ้าง

โทรศัพท์ดังเขาก็รับสายเสียงโทร
ศัพท์นะมาจากทนาย เป็นทนาย

จัดการเรื่องมรดก ซึ่งทนาย

คุณเจี๊ยบก็อืมก็ดี
เดี๋ยวก็จะได้บอกไปว่าตรงที่ตรงไหน

แต่คุณแจ๊คครับตอนที่ทนาย

หมดอะ มันไม่ได้ให้คุณเจี๊ยบ

ดกคือน้าสาว คนเดียว น้า
สาวก็คือน้อง น้องสาวแท้

บอกว่า หลังจากที่คุณแม่เสีย
ดีกับหนูมากรักหนูมากไม่มีทาง

รรมไว้ก่อนหน้าแสดงว่า
ตัวพ่อเขาเองเขารู้สึกสังหรณ์ใจตั้งแต่ต้น
แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ แต่ดันพินัย

สาวครับตัวคุณเจี๊ยบไม่เหลืออะไร
เลย พ่อแม่เสียที่ดิน

แล้วมันซ้ำไปกว่านั้นคือตัวน้า
แล้วสักครั้งหนึ่งเขารู้สึกอึดอัดที่หน้าอก
รมมันบอกแบบนี้ให้

และจะขายที่นี่เลยคุณเจี๊ยบ
บอกเฮ้ย อะไรอะนาย

พ่อก็ให้น้าอยู่ไง นี่น้า

กุญแจล็อกเลย เจี๊ยบบอกครูตีตอนนั้น

แล้วจริงจริงอะก็เดินไปในบ้าน
เก็บของตัวเองเท่าที่เก็บได้

คือคิดถึงแม่แต่เกลียดพ่อ

ทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหลืออะไรเลย
ระหว่างนั้นครับก็ไปถึงห้องพ่อ

เตียงก็ไปเก็บรูปแม่มา
แล้วอารมณ์ตอนนั้นคือทำได้อย่าง
สุดท้ายคือไปนอนตรงที่แม่

ตว่า ตอนที่เรา
หาของทุกที่ มันมีแค่สองที่ที่เรา
ไม่เคยหาคือห้องพ่อห้องนอน
กับห้องทำงานพ่อครับ

เหลือไปเห็นว่า ตรงที่นอนมัน

ครับครับเขาเห็นว่ามันมีช่อง
มันมีร่องไม้อยู่แล้วมันเหมือนมีห่อ

แล้วเปิดไม้ขึ้นมา เห็นห่อผ้า

ห่อผ้าขาวม้าจากนั้นพอเปิดออก
มาครับ ข้างในมันคือภาพที่

ภาพที่ผมเห็นมันเป็นลักษณะ
ของผ้าที่ห่อข้าง
ในบางอย่างไว้อยู่ครับที่ผม
เห็นคือเป็นตะปูเป็นตะ
ปูขนาดใหญ่ไม่ใช่ตะ

และเหมือนเป็นก้อน
บางอย่างซึ่งผมคิดเองว่าน่า
จะเป็นเหมือนกับก้อนขี้
กระดูก ที่เห็น อืมใช่ครับ
แค่นั้นผมบอกว่าคุณเจี๊ยบ

ตะปูตอกลงศพมันจะมีเขาจะทำ

คุยกับคนที่เป็นสัปเหร่อ เขา อ่า

จะฝัง พอตอกไป

แล้วพอมันเกิดการฝืดเสียง

กึ้งกึ้งกึ้งจะรู้เลยว่ามีคน

คุณเจี๊ยบถ้ามีของนี้
ในบ้านอะแสดงว่าเขาถึงตาย
เลยนะเขาบอกว่าใช่ครูตีหลัง

กับแม่ได้ยังไง เจี๊ยบเลยสัน
ใจอย่างนี้ถ่ายรูปนั้นมาเสร็จ
แล้วก็ผูกทุกอย่างแล้วใส่ไว้ที่เดิม

จักกันช่วยพาเจี๊ยบไปเชียง
หน่อยอืมแล้วพอไปถึงเชียง

ว่าหลวงพ่อคะใช่อันนี้ไหม

ไหม มันสายเกินไป

คราวนี้ตัวคุณเจี๊ยบบอกว่า

หรือว่าไปลอยน้ำใช่ไหม

แล้วเพราะตอนเนี้ยถ้าทำ

ที่เขาต้องการคือให้

สมบัติทั้งหมดจะได้เป็นของเขา แต่ถ้า
เกิดโยมเอาพวกนี้ไปเผา อืม

นโอ้โห คราวนี้มันก็เลยเกิดคำถาม
หลายข้อครับผมก็ถามว่าคุณเจี๊ยบ

เปล่าวะ อืม ผม
พอมีเหตุผลไหม เจี๊ยบบอก
ตอนนั้นเจี๊ยบไม่รู้ เจี๊ยบได้
แต่สิ้นหวังมากๆเลยว่าจะเอาไปเผาก็
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยสุดท้าย
เจี๊ยบเป็นคนแพ้โดยสมบูรณ์เลย เจี๊ยบก็

ก็เอาของแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง

นะครับเช่าบ้านอยู่ ปรากฏว่าหลัง

คนเดิมโทรมา บอกว่าในทรัพย์

แล้วเพราะว่ายกให้น้าสาวแล้วแต่ใน

เจอกัน คุณเจี๊ยบก็เลยถาม

สาวเพราะวันที่พ่อเขียนพินัย
กรรมทนายต้องอยู่ด้วย
ไมพ่อไม่ยกอะไรให้หนูอืม
บอกว่าคุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบฟัง
แล้วอะแล้วคุณเจี๊ยบจะรับได้ไหม
โห ลุงเจี๊ยบก็บอกว่าตอนนี้มัน

ค่ะมีอะไรเจี๊ยบว่าเจี๊ยบรับได้นะ ทนาย

ดูที่โฉนดนะ ชื่อก่อนหน้า
ไม่ใช่พ่อคุณเจี๊ยบมันจะเป็นชื่อผู้ชาย

สึกคุ้นๆไหม เจียว
ก็ฟังนึกออกเป็น
ชื่อของ น้า
เขย ซึ่งเป็นสา
มีของน้าสาว อ่า

องกับพ่อไว้ อืม แล้วก็เขียนสัญญาไว้ว่า
ถ้าไม่มีเงินมาผ่อนตรงนี้สามารถยึดที่ไปได้เลย อืม
แต่ระหว่างนั้นตัวน้าเขยพยายามทำงานทุกอย่าง
เพื่อหาเงินจะมาชดใช้ตรงนี้เพื่อเอาที่คืน
แต่พ่อก็อยากได้ที่ตรงนี้ก็ขัดขวางทุกอย่าง อืม
เพื่อไม่ให้การค้าของน้าเขยสำเร็จ
สุดท้ายเมื่อถึงกำหนดพ่อก็เลยยึดที่ตรงนี้มาทั้งหมด
น้าเขยแค้นใจมากก็ไปผูกคอตายตรงไอ้ต้นมะม่วงนั่นแหละ
ซึ่งตรงไม่น่าต่างครับว่าตอนนั้นมันเป็นที่ดินเปล่ายังไม่มีบ้าน

แต่พ่อก็ไม่ได้สนใจนะก็เอาศพลงแล้วก็ไปทำชาปนกิจเรียบร้อย

มันก็เลยเป็นความแค้นที่ตัวน้าสาวอะเก็บไว้
แต่วันที่ตัวเองเจอภาวะเศรษฐกิจต่างไปต่อเมื่อไหร่
ก็เลยต้อง มายอมยอมเสียศักดิ์ศรีมาพึ่งพี่ตัวเอง
แต่ระหว่างอยู่ครับอยู่ในที่ดินตัวเอง
มันก็แค้นใจว่านี่มันเป็นที่ฉันไงทำไมต้องเป็นอย่างนี้
ก็เลยทำคุณสัยตรงกระดูกนั้นด้วยแล้วก็ให้หมอผีทำคุณสัย
ในหลายอย่างจนพี่อะครับยอมเซ็นยกมรดกให้
แต่กระบวนการตรงนี้ทนายไม่รู้ว่าทำไม
แต่ที่แน่มันเหมือนกับว่าโอนที่คืนกลับไปให้น้องสาวเหมือนเดิมแค่นั้น
มันต้องมีกระบวนการมันต้องมีวิธีการอะไรบางอย่าง
ใช่แต่กระบวนการนั้นคุณเจี๊ยบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องราวที่เล่าให้ฟังมันก็จะประมาณนี้ครับจากภาพที่ส่งมาภาพหนึ่ง
เราฟังมาตั้งแต่แรกเราเข้าใจผิดไปตลอดเลยนะ
เพราะว่าเราคิดมาตลอดว่าโอ้โหน้าน้าสาวทำไมถึงต้องทำอย่างนี้
ก็คงเข้าใจได้แหละว่าคำว่าญาติพี่น้อง
อยากจะได้สมบัติพระสถานอยากจะได้อะไรต่างของคนที่เขามีอยู่
ผมว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกครับแต่กลายเป็นว่าเหตุการณ์มันพลิกทั้งหมด
กลายเป็นโทษนะฮะเป็นคุณพ่อของเจ้าของเรื่องเนี่ย ไปเอาที่เข้ามา

ใช่เหมือนที่พระท่านบอกครับว่าเขาเข้าไปก้าวไก่ไม่ได้
เพราะมันเป็นกรรมที่สร้างกันขึ้นมาเอง
ดังนั้นที่พระท่านไม่พูดทุกครั้งที่ไม่พูด
พอพ่อก็นั่งอยู่มันเป็นกรรมที่โยมทำไง
จะให้อัตมาไปบอกวิธีแก้ทั้งที่โยมเป็นคนก่อกรรมนี้ขึ้นมา
มันก็ไม่แฟร์ พระท่านก็เลยบอกว่ากรรมนี้จะไม่ยุ่งถูกป่ะ เออ

ทรัพย์สมบัติเงินทอง ของมีค่า

โอ้โหเวลาเขาทำอะไรกันขึ้นมา
หรือว่าเขาลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันดูน่ากลัวกว่าคนที่ไม่รู้จักกันทำอีกนะคุณ ใช่

ใช่นะครับด้วยความที่อยากจะได้ อืม
อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองขาดตัวเองไม่มี
พอสบโอกาสปุ๊บอ้าวตรงนี้แหละ
น่าจะเป็นที่น่าจะเป็นของของฉัน

ว่าทำไมพ่อเขาผูกคอตายวันนั้น
เพราะว่าเขาไปแจ้งทุกคนแล้วว่าเขาจะย้ายออก

น้าสาวก็ต้องเร่งเลยเพราะของก็ทำไว้ในบ้าน

ดังนั้นน้าสาวจึงพยายามให้คนที่ทำของครับ

แต่ทั้งหมดเลยพอได้ทรัพย์สมบัติกลับคืนไป

เพราะว่าของพวกนี้มันผมว่ามันเป็นของร้อนไปแล้ว

น้าสาวก็ต้องรับในผลกรรมที่
ที่ทำกับพี่ของตัวเอง
ซึ่งแน่นอนว่าพี่ของน้าสาว

ก็สาบส่งก็อาฆาตแค้นกันไปมา

ที่ดินตรงนี้ผมว่ามันไม่จบไม่สิ้น

อะไรขึ้นต่อไปอีกอนาคตก็ไม่รู้ เพราะผมว่าตัวเร่งปฏิกิริยาตัวหนึ่งคือคุณเจี๊ยบ วันนี้คุณเจี๊ยบใช้ชีวิตปกติ แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดมรสุมอะไรขึ้นมา

ผมไม่สามารถตอบในความรู้สึกคุณเจี๊ยบได้ทั้งหมดนะ

มันก็จะไปต่อที่ลูกหลาน

มันก็จะอีลุงตุงนังแย่งกันอยู่อย่างนี้

ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับ

เรื่องของความความ

สิ่งนั้นมันก็จะกลับมาทำร้าย

ผลตรงนั้นมันก็ต้องมาสนองอยู่ดี

ทั้งที่อยุธยาทั้งเชียงใหม่

ได้แต่พูดให้สะกิดใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร

ใช่ อาจจะคิดว่าได้มาด้วยความสุจริต
เพราะน้องเอามาจำนำไว้แล้วไม่มีเงินมาถ่าย
นี่คือของเขาแบบสุจริตใจใช่

ห่อผ้าที่ครูตรีพูดถึงเนี่ย
กูตีขออนุญาตไม่นำมาเผยแพร่
เพราะมันอาจจะมีผล

เพราะคนที่ที่ทำ

มันจะจะไม่จบไปกันใหญ่

จินตนาการตามไปที่ครูตีแล้วก็ผม

ของใครอยู่ก็ตาย
เป็นเรื่องราวของการแก่งแย่งชิงดี

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ต้องบอกว่าแขกรับเชิญท่านนี้เนี่ย

ตึงของการเล่าเรื่องประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญโดยแท้ครับ
เป็นนักเล่าหน้าใหม่ที่
เข้ามาอยู่ในวงการเล่าเรื่องผีได้แบบ

ไม่ว่าจะเป็นบ้านขังผี

กวักผีพี่สบาย
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณจิน

หลายคนน่าจะตาตึงกับคุณจืด

คุณจืดนี่คุณจินบอกว่าไม่ได้เจอกันนานมาก

หลังจากที่เขาทิ้งคุณจินไปวันนั้นไง

เรื่องนั้นก็เดือดจริง

เนี่ยวันนี้มามาว่ากันถึงเรื่องที่จะมาเล่าให้กับพวกเรา

กรรมย้อนตายครับ

เรื่องนี้เป็นพี่ที่ทำงานเก่าเล่าให้ฟัง
ตอนที่ผมประสบปัญหาโควิดครับพี่แจ๊ค

ก็ ย้ายขึ้นมาอยู่ที่อายุทยาครับ

ก็ไปสมัครเป็น subcontract ของบริษัทบริษัทหนึ่ง
ก็เจอพี่คนนี้ผมเรียกว่าพี่เอกแล้วกัน
แกก็มาสมัครพร้อมผมด้วยนะครับ

เมื่อเราสนิทกันเลิกงานก็ต้องมีดื่มกันบ้าง
สังสรรค์ ผู้ชายใช่ครับก็ดื่มกันดื่มกัน

จนมีวันหนึ่งก็นั่งกึ่มดื่มกันนี่แหละครับ

จินพี่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าอะ
แต่พี่ถามเองก่อนว่าเองเชื่อเรื่องผีไหม

ผมเจอตั้งแต่เด็กเจอเจอมาพี่จัดมาเลย

ตอนนั้นพี่เอกอายุประมาณสามสิบห้าต้องย้อนกลับไปประมาณ
เกือบประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีช่วงแกเรียนปวส
ปวช กำลังวัยรุ่นครับพี่เป็นเรียนช่างกล กำลังวัยรุ่นเลย
เหตุการณ์นี้เกิดที่กรุงเทพเขตเขตหนึ่งนะครับ
พี่เอกเนี่ยณตอนนั้นแกอยู่ปวชประมาณปีหนึ่ง
แกจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่าพี่ก๊อฟ
สองคนนี้โตมาด้วยกันเลยตั้งแต่มหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่จบปหกมหนึ่งก็มาเจอกันแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาตลอด
อยู่ซอยบ้านเดียวกันตัวพี่เอกแกจะอยู่หน้าปากซอยครับ
ถ้ามองจากซอยเข้าไปเดินเข้าไปนิดเดียวขวามือก็จะเป็นห้องแถว
นั่นคือบ้านของพี่เอกที่จะอยู่กับอาศัยอยู่กับแม่
ตรงเข้าไปหน่อยประมาณกลางซอย
ก็จะเจอบ้านพี่ก๊อฟซึ่งเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างซึ่งหลังใหญ่เลยครับ

ครอบครัวพี่ก๊อฟเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับ

ก็จะมีพี่ก๊อฟพี่สะแล้วก็มีพี่สาวชื่อว่าพี่เก๋นะครับ

สไตล์ลูกคนจีนเลยขาวสวยหมวยสูงนะครับ

ทีนี้ครับเหตุการณ์มันก็ปกติผ่านไป
พี่เอกเข้าบ้านของพี่ก๊อฟเนี่ยได้ตลอด
เหมือนเป็นลูกอีกคนนึงเลยด้วยความสนิทกัน

ทีนี้ครับพี่เก๋เนี่ยจะหลังจากเรียนจบมาได้ไม่นาน
ก็พาผู้ชายคนหนึ่งซึ่งบอกว่าเป็นแฟนของตัวเองเนี่ยแหละครับ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าพี่โต้งผมให้ชื่อว่าพี่โต้ง
ลักษณะสูงหล่อหน้าตาเนี่ยเหมือนสเตฟานเลยครับ
แต่ผมจะยาวหน่อยแต่งตัวเหมือนช่างกลเลยคือ
แต่ว่าด้วยครอบครัวคนจีนนะครับพี่แจ๊ค

เขาก็ไม่ได้สนใจเขาชอบคนขยันมากกว่าครอบครัวคนจีน
ก็เลยถามประวัติเกี่ยวกับพี่โต้งว่า
โต้งเป็นลูกใครอะไรเป็นลูกใคร
แบบโตมายังไง ลูกเต้าเหล่าใครที่บ้านทำอะไร
ใช่ครับพี่แจ๊คพี่โต้งก็บอกว่าผมเนี่ย
พ่อผมเสียไปตั้งแต่ผมประมาณสองขวบแล้ว
ส่วนแม่ผมเนี่ยก็ทิ้งไปตั้งแต่หกเดือน

หลวงตาที่เหมือนเป็นอาจารย์ของพ่ออีกทีหนึ่ง

พ่อก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรลูกก็คบกันได้
แต่ว่ายังอย่าเพิ่งอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างนี้
ก็เลยเสนอพี่โต้งว่างั้นโต้ง

อืมเดี๋ยวพ่อจ้างโต้งเองแล้วก็ให้โต้งเนี่ย

พ่อจะดูไปด้วยถ้าดีก็จะให้ สืบแบบ

โต้งก็มาเช่าห้องแถวฝั่งตรงข้าม
เป็นตรงข้ามกันเลยเป็นห้องแถวสองชั้น

ก็มาเที่ยวเล่นที่บ้านตัวเองกันบ่อย
เจอพี่โต้งนั่งกินกันสังสรรค์กัน

เป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีขยันสู้งานอดทนเก่ง

พี่เอกก็เห็นแบบสร้อยคอของโต้งเนี่ยครับ

เหมือนมีผงอะไรอยู่ข้างในด้วยครับ
ยาวประมาณประมาณนี้ได้

ซึ่งทุกคนแปลกใจคือมันตุงออกมาจากเสื้อ
เขาก็เห็นว่าทำไมแกห้อยแบบนี้ห้อย

บอกพี่โต้งนี่คืออะไรอะตระกูลอะไรเออ
โต้งก็บอกอ๋ออันนี้คืออัฐิพ่อพี่
เป็นเศษกระดูกของพ่อพี่เอง
แล้วพวกพี่เอกกับพี่ก๊อฟก็ถามอีกว่า
ได้มายังไงคือทำไมถึงมาอยู่ในนี้คือมันยังไง
แกก็บอกว่าก็พี่ยังไม่รู้หรอกตอนเล็กนะ
แต่หลวงตาแกทำให้บอกว่าพ่อเนี่ยแกขอไว้ว่า

ที่จริงพ่อของพ่อของพี่โต้งเนี่ยแกเป็นคนมีวิชานะครับ
เพราะว่าแกเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาหลวงตาก็เก่งอยู่แล้ว
บอกว่าให้ทำไว้ให้หน่อยให้ทำแบบเหมือนตะกุดไว้ให้ลูกหน่อย
ให้ลูกใส่จนกว่าจะแต่งงานแล้วค่อยถอดแล้วค่อยเผา

ก็คิดว่าเป็นของขังของบางอย่างหนึ่งอะครับ

ของคุณพ่ออะ ใช่ใช่ก็แบบแกคงรักของแกนะครับ
ก็ดำเนินผ่านไปปกติก็จนมาเรื่องมาถึงตอนที่ว่าพี่เก๋เนี่ย
แกเนี่ยปกติแกจะออกไปจ่ายตลาดนะครับ
มันจะมีตลาดอยู่ฝั่งตรงข้ามซอยครับพี่แจ๊ค
มันจะเป็นตลาดนัดที่แบบไม่ใหญ่มากนะครับ
หลังตลาดเนี่ยก็จะเป็นสลำนะครับ
ทีนี้ในตลาดเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมอดู
มีทั้งร้านอาหารร้านคาเฟ่ร้านร้านพวกเหล้าอะไรพวกนี้นะครับ

แกจะไปประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงไปแป๊บเดียวคือไปหากับข้าวแค่เนี้ยแต่ครั้งเนี้ยในวันนี้ไปนานมากไปประมาณชั่วโมงกว่า ทุกคนในบ้านก็สง อืม
พี่เก๋แบบแวะทำนู่นทำนี่อะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรต่างคนต่างทำงานกันอยู่
แกก็กลับมาประมาณทุ่มกว่าแล้วนะครับพี่แจ๊ค
แกก็บ่นมาเลยบ่นคนในบ้านฟัง
ไม่น่าไปดูหมอดูเลยดูอะไรดูไม่แม่นเลย
ถามนู่นถามนี่เหมือนตัวเองไปดูหมอ

หมอดูแบบบ่นอะดูไม่แม่นเลยโอ้โหถามนู่นถามนี่ขอนู่นขอนี่แบบบ่นนะครับ
ที่หายไปนานคือไปดูหมอดูมา ไปดูหมอดูมา

คนที่บ้านก็อ๋อที่หายไปนานอ๋อโอเคก็ไม่ได้อะไรครับ
ทีนี้มันก็ผ่านไปวันสองวันครับ
ตัวพี่เก๋เองเนี่ยเริ่มมีอาการที่แปลกไปครับพี่แจ๊ค

ลอยมั่งบางทีก็พูดแบบในลำคอคนเดียว
แล้วก็นั่งแบบไม่สนใจใครบางทีก็เดิน
ไม่คุยกับใครไม่หวัดดีพ่อแม่ไม่คุยกับใคร
แล้วก็นั่งชอบนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็เพ้ออยู่คนเดียว

ทุกคนก็เห็นอาการนะครับแต่ว่าบางคนก็ทำงานเขายุ่งกันด้วยเนอะ
ก็คิดว่าแกคงอารมณ์ดีหรืออะไรสักอย่างไม่ได้ใส่ใจในอาการของแกเท่าไหร่
จนผ่านมาผ่านพ้นมาวันหนึ่งอาการแกเริ่มหนักครับพี่แจ๊ค
ตกกลางคืนประมาณสามทุ่ม
เก๋เนี่ยเดินออกจากบ้านไป
คือเวลานั้นตอนนั้นสามทุ่มเนี่ยคือร้านค้าร้านอะไรมันปิดหมดแล้วครับพี่แจ๊คมันไม่มีแล้ว
ก็คนที่เห็นคนแรกเนี่ยก็คือพี่ก๊อฟน้องชาย
เห็นพี่เก๋เดินออกจากบ้านไปปุ๊บแกก็ถามพี่ก๊อฟถาม
เอาพี่เก๋ไปไหนอะไปซื้อของเหรอ

ก็นิ่งก็เดินแบบตรงไปของแกไม่สนใจใคร
พี่ก๊อฟก็บอกเอออะไรวะไม่ถามก็ไม่ตอบก็เลยไปถามพี่โต้ง

ไปถามพ่อแม่พ่อแม่บอกไม่ได้ใช้โอ้ป่านนี้จะไปซื้ออะไรมันดึกแล้ว อืม
ทีนี้ก็พี่โต้งเริ่มใจไม่ดีแล้วครับ
บอกเดี๋ยวพี่ตามไปด้วยก็พากันตามไปทั้งพี่โต้งทั้งพี่ก๊อฟ

เดินเหมือนเหมือนจะเห็นพี่เก๋เนี่ยถึงหน้าปากซอยแล้วกำลังจะข้ามถนนไปฝั่งตลาดแล้ว
โต้งก็วิ่งตามไปเลยเพื่อจะข้ามถนนตามไป
ส่วนตัวพี่ก๊อฟเนี่ยครับต้องผ่านบ้านพี่เอกก่อนแวะไปตามพี่เอกก่อนให้มามาด้วย

ก็เดินข้ามถนนไปไปหลังตลาดเห็นหลังแว๊บแล้วพี่โต้งเดินเข้าไปสลัม พอสองคนนี้พี่เอกกับพี่ก๊อฟไปถึงหน้าสลัมตรงเนี้ย ต้องบอกว่าลักษณะสลัมเนี่ยมันจะเป็นซอยเล็กๆนะครับพี่แจ๊คตรงๆเลยเหมือนมอไซค์เข้าออกได้คนคันเดียวอะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบบ้านสองชั้นเหมือนบ้านเช่าเป็นไม้ติด ติดกันแบบอืม อืม
คือเหมือนผนังเดียวกันอะพี่แจ๊คซอยซอยห้องไปเป็นสิบกว่าห้องเลยขวามือก็จะเป็นแบบห้องเช่าชั้นเดียวมันเป็นแบบชุมชนใน
ครับพี่แจ๊ค สองคนนี้พอไปถึงหน้าสลัมนี้ก็บอกโอ้โห อยู่ไหนก็เห็นหลังพี่โต้งแวบๆเข้าไปบ้านซ้ายมือหลังหนึ่งเกือบ สุดซอยเลย ก็สองคนนี้ก็รีบวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งตามไปถึงหน้าบ้านหลังนี้ อืม อืม
ก็เป็นห้องเช่าสองชั้นที่ผมบอกข้างบนก็จะเป็นกระจกหน้าต่างนะครับพี่แจ๊ค
ก็ได้ยินเสียงโคมคามเลยโพงเพลงโพงเพลงอ่าแล้วก็ได้ยินเสียงพี่โต้งเนี่ย
กำลังด่าอะไรสักอย่างก็แบบทำลายข้าวของรู้เลยสองคนนี้ก็แบบโอ้ย
ไม่ได้แล้วต้องรีบเข้าไปแล้วเข้าเปิดประตูเข้าไปชั้นล่างก็เห็นพี่เก๋เนี่ย
กำลังกรี๊ดลั่นเลยครับแบบกรี๊ดแตกเลยแล้วก็ร้องไห้แล้วก็สลบไปเลยตรงนั้นเลยครับ
ครับทีนี้ข้างบนก็ยังมีเสียงโคมคามโคมคามอยู่มันจะเป็นบันไดตัวแอลขึ้นไป
ครับสองคนนี้ก็วิ่งขึ้นไปเลยก็เจอครับพี่แจ๊คก็เจอพี่โต้งเนี่ย
กำลังเอามือกำตะกุดของพ่อตัวเองเนี่ยมืออยู่ทางขวามืออีก
อีกข้างหนึ่งก็กำเป็นหุ่นเหมือนหุ่นปั้นเป็นผู้หญิงอะครับ
เป็นหุ่นขี้ดินปั้นอย่างหนึ่งแล้วจะมีสายสิน
แล้วก็จะมีเหมือนกระดาษอยู่ด้วยที่แบบติดติดกับตัวด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีข้าวของเนี่ยที่มันเป็นพวกของคุณสัยมนต์ดำนะครับ
เป็นพวกกระบอกไม้ไผ่ที่มีผ้ายันนะครับ
เหมือนแกเตะกระจายหมดเลยครับมันแตกออกหมดทั้งกุมารทั้งอะไรพวกนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังพินาศไปหมดเลยนะครับพี่แจ๊ค
แล้วก็จะเจอลุงอยู่คนหนึ่ง อืม เหมือนแบบชาวบ้านแถวนั้นเขารู้อยู่แล้ว
คือตามหมอดูคนนั้นแหละครับ อ๋ออ่าโอเคคนที่พี่เนี่ยเขาเคยมาบ่น ใช่
อ่าพี่โต้งก็เลยหยิบไอ้หุ่นเนี้ยมาแกรู้แล้วมันเป็นชื่อของพี่เก๋
ชื่อจริงนามสกุลของพี่เก๋แล้วก็เลิกการเกิดอะไรอย่างนี้ครับ
โต้งแกก็เลยบอกมึงทำของใส่แฟนกูเหรอก็จะเข้าไปกระชากคอ
หมอดูคนนั้นคือล้มแล้วก็กลัวแล้วนะครับแบบแต่ก็ตาแดงสั่ง
มึงมีของดีนักเหรอแบบพูดขู่พี่โต้งไว้ด้วยนะครับ
มึงมีของดีนะใช่ไหมมึงมีของดีนักเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูแบบพูดใส่พี่โต้ง
โต้งก็ไม่ยอมจะเข้าไปทำร้ายนะครับพี่เอกกับพี่ก๊อฟก็ห้ามไว้ก่อน
ก็ห้ามแล้วก็ดูบอกพี่ใจเย็นพากันลงมาก่อน
คือเอาพี่เก๋ออกไปก่อนก็พากับพี่เก๋กลับมา
แกก็ยังไม่เลิกด่ากันนะครับก็ด่าข้ามฝากกันไปกันมาครับ
ไม่ยอมกันอะอืมทีเนี้ยพอมาถึงบ้านเอาพี่เก๋มาถึงบ้าน
เก๋ยังไม่ฟื้นก็ให้พ่อแม่พาพี่เก๋ไปโรงพยาบาลก่อนครับ
แจ๊คทีเนี้ยแล้วก็ตัวพี่โต้งพี่เอกพี่ก๊อฟเนี่ย
ก็ไปโรงพักเพื่อที่จะไปแจ้งความ เพื่อที่จะมาจับไอ้หมอดูคนนี้แหละ
ครับ ก็พาไปเลยไปพาตำรวจมาเลย พอพามาถึง ตำรวจเนี่ย
ก็เข้าไปถามแบบว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้สอบถามชาวบ้านด้วยว่าเป็นยังไงยังไง
ไอ้หมอดูคนนี้บอกว่าผมผิดอะไรผู้หญิงเขาเดินมาแค่ใน
เข้ามาในบ้านผมเองผมไม่ได้ผิดอะไรเลย
ผมไปบังคับเขาที่ไหน ก็เป็นอย่างอย่างนั้นนะครับพี่แจ๊คจับไม่ได้
กฎหมายเอาผิดคุณสัยอย่างนั้นไม่ได้ไง ไม่ได้ครับพี่แจ๊คคือจับไม่ได้อะ
ก็คือ เอาเอาผิดอะไรไม่ได้แล้วเขาจะแจ้งความจับพี่โต้งกลับด้วย
ข้อหาทำร้ายร่างกายข้อหาบุกรุกทำลายข้าวของทำลายทรัพย์สิน โอ้โห
แต่หมอดูคนนี้พูดว่าผมขอไม่แจ้งความแล้วกัน
เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้มันก็ไม่รอดแล้ว
พูดอย่างนี้เลยนะครับมึงมีของดีมากใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกัน
ก็พูดกันแล้วก็ด่าข้ามกันไปกันมาก็เหมือนเดิมฉากเดิมสองคนนี้ดึง
โต้งกลับอีกไม่ยอมกันอีกก็ด่ากันไปอย่างนี้นะครับ
แต่ทุกคนก็ต้องเป็นห่วงพี่เก๋ก่อนก็มาหาพี่เก๋ที่โรงพยาบาล
พี่เก๋อาการดีขึ้นฟื้นพร้อมที่จะเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง
อืมพี่โต้งก็ถามว่าไปเจออะไรมาเป็นยังไงพี่เก๋ก็บอกว่าเนี่ย
ก็ตั้งแต่ไปดูหมอดูครั้งนี้ ไปซื้อกับข้าว วันที่ไปซื้อกับข้าว
ตอนแรกอะแกไม่ชอบดูไพ่ แกชอบดูยิปซี ที่จริงอะ อ่า ครับ
ไปตลาดบ่อยแกเจอประจำแต่แกไม่เคยคิดดูเลยหมอดูคนนี้
อืมแต่ครั้งเนี้ยแกรู้สึกว่าทำไมอยากดูก็ไม่รู้ก็เลยลองเข้าไปนั่งดู
ก็ดูแล้วเขาก็ถามถึงวันเดือนปีเกิดอะไรทุกอย่าง
เกิดอะไรทุกอย่าง ก็ดูก็ดูไม่แม่นอย่างที่แกมาบ่นนะครับ
ก็ดูไม่แม่นแกก็ไม่ได้อะไรจนแกมีอาการเปลี่ยนไป ครับ
ที่แกเดินออกไปนะครับพี่แจ๊คมันมีเสียงเป็นเสียงเหมือนแบบเสียง
พายกระซิบเป็นเสียงผู้ชายบอกเดินออกมาสิเดินออกมา
แกก็รู้สึกว่าในตัวแกเนี่ยเหมือนไม่ใช่เหมือนมีใครอีกคนที่บังคับร่างแกอยู่
แกรู้นะครับว่าแกเดินข้ามมา แต่ว่าแกทำอะไรไม่ได้
เหมือนแบบ บังคับตัวเองไม่ได้ บังคับตัวเองไม่ได้
พี่แจ๊คจนมาถึงบ้านแล้วจนจนพี่โต้งเนี่ยไปช่วย ทีนี้พี่โต้งก็แบบมันเกินไปอะ
แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับมันคือเรื่องมันก็เอาผิดเขาไม่ได้อะอืม
ก็เลยแบบปล่อยผ่านไปก่อนก็ต้องเอาดูแลพี่เก๋ก่อน
ก็พาพี่เก๋กลับมาบ้านแสดงว่าหมอคนนี้ก็คือเปิดการดูดวงบังหน้า
เพื่อที่จะหลอกถามวันเดือนปีเกิดคน
เหยื่อ แล้ว ก็ทำคุณสัยใส่ โอ้โห ใช่ เหยื่อใช่
ทีนี้ครับพี่แจ๊คก็พาพี่เก๋กลับมาบ้านก็ให้พี่เก๋นอนห้องพ่อห้องแม่
ห้องแม่เลยนะครับดูแลกันเป็นอย่างดีตัวพี่โต้งก็ต้องกลับมา
นอนห้องเช่าของตัวเองอืมทีนี้ครับลักษณะห้องเช่าของพี่โต้งจะเป็น
ห้องเช่าสองชั้นครับพี่แจ๊คบันไดจะอยู่ทางริม
คือขึ้นบันไดไปปุ๊บซ้ายมือห้องแรกคือห้องพี่โต้งเลย
แล้วก็จะมีบานเก็ตอยู่หน้าประตูเป็นห้องเช่าเล็กทั่วไปนะครับผม
โต้งก็กลับมาถึงห้องก็ทำธุระอาบน้ำอาบน้ำอาบท่า
พร้อมที่จะนอนแล้วคือเหนื่อยแล้วครับตอนนั้นมันผ่านเหตุการณ์มาทั้งวันแล้ว
ตีหนึ่งตีสองแล้วอะแกก็เพลียแกก็แบบจะมาหลับ
ยังไม่ทันได้จะคุมโปรงอะไรเลยนะครับก็ขึ้นเตียงมาแล้วนะครับ
มันจะมีไฟสลัวอยู่หน้าห้องเพราะว่าเผื่อมีคนอื่นเขาเดินมาด้วย
ต้องเปิดไฟให้คนอื่นเดินด้วย ก็จะยินเสียงเหมือนคนเดินขึ้นบันไดมา
เพราะห้องแกอยู่ตรงมุมบันไดพอดีก็ขึ้นมาตับตับตับตับตับ
แต่ไม่ใช่เสียงรองเท้านะครับพี่แจ๊คแต่เป็นเสียงเท้าเปล่าที่ย่ำแรงมาก อ่า
ตับตับ แล้วก็มายืนอยู่ตรงบานเก็ตหน้าห้องพี่โต้งครับพี่แจ๊ค
เป็นเงาใหญ่รู้เลยว่าเป็นเงาของผู้ชาย
ตอนนั้นพี่โต้งอะแกยังไม่ได้คิดอะไรนะครับแกตะโกนไปก่อน
ก๊อฟเหรอ เอกเหรอ คิดว่าเพื่อนคิดว่าน้อง ใช่เปล่าไม่ตอบ คิดว่าเพื่อน
เงาตรงนี้ก็ไม่ตอบสักแป๊บเงาตัวนี้ก็พูดออกมาว่า
มึงมีของดีนักเหรอ กูขอลองของมึงหน่อยแล้วกัน
และเงาเนี้ยก็หายไปครับพี่แจ๊ค ครับ พี่โต้งบอกอะไรวะ
แกก็เริ่มกลัวแล้วครับทีนี้แกหยิบตะกุดตะกุดของพ่อ
สวดภาวนานึกถึงพ่อแล้วก็นึกถึงคำที่หลวงตา
ไปสักพักนึกว่าไม่มีอะไรแล้วแกก็จะเริ่มหลับก็จะเริ่มหลับ
รู้สึกตัวอีกทีก็คือมีผู้ชาย ร่างใหญ่
ดำดำเลยนะครับพี่แจ๊คลักษณะเหมือนเหมือนแบบคนที่เป็นร่างดำ
แต่เราไม่เห็นหน้าตานะครับแต่เห็นตาแดงมาก

แล้วก็มายืนจ้องหน้าเหมือนยืนจ้องมาที่พี่โต้ง นะครับ
แล้วก็พูดว่ามึงมีของดีนักเหรอ

ก็ค่อยเอาเข่าวางที่เตียง
ค่อยเขยิบค่อยก้าวเข้ามา
จะเอามือจับตะกุดของพี่โต้งครับ
โต้งแกคือตั้งหลักติดเตียงแล้วนะครับ

มาจับหน้าอย่างเงี้ยจับหน้าเงาดำอย่างเงี้ยแล้วก็ชากอย่างเงี้ย
แล้วก็พี่โต้งเนี่ยแกก็เห็นเหมือนผู้ชายที่อยู่ข้างหลังนะครับ
เป็นผู้ชายเหมือนวัยกลางคน

แล้วผู้ชายคนนี้เหมือนมือซ้ายจับหน้าเหมือนมือเหมือนมือขวาจับหน้าอย่างนี้ครับแจ๊ค
แล้วมือซ้ายถือมีดเหมือนมีดหมออยู่
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เอามีดปาดคอเงาดำไปเลย ครับพี่แจ๊ค

พร้อมกับเงาไอ้ผู้ชายคนนี้ที่มาช่วยเนี่ย
ก็พูดว่ามึงอย่ามายุ่งกับลูกกู

เท่านั้นครับพี่โต้งก็รู้สึกออกจากพวังตรงนั้น
และผู้ชายคนนี้ที่เปรียบที่พี่โต้งคิดว่าเป็นพ่อเนี่ยแหละ
ก็หายไปภาพก็หายไปจากตรงนั้นเลยครับพี่แจ๊ค

รู้สึกตัวอีกทีก็คือเช้าแล้วแกแบบ
รู้แล้วว่าพ่อมาช่วยแกก็ไปเล่าให้คนที่บ้านฟังนะครับ

ครอบครัวพี่เก๋ก็เชื่อนะครับแต่ว่าแกก็แบบให้ระวังตัวนะ
คือว่าของมันแรงแกเชื่อนะครับว่ามันเล่นของของมันแรงจริง

ทุกคนก็แบบพากันไปทำบุญพาพี่โต้งไปทำบุญด้วย
พาพี่เก๋ไปทำบุญด้วยเพื่อให้ดีขึ้นสะดอกเคาะให้ดีขึ้น
ผ่านจากเหตุการณ์นี้ไปสองวัน

ฝั่งตรงข้ามที่เป็นหลังตลาดชุมชนหลังตลาดชุมชนตรงนั้นแหละ อ่า
มีข่าวมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น
คนที่ฆ่าตัวตายนั้นก็คือหมอดูครับพี่แจ๊ค

หมอดูทีนี้พี่เอกกับพี่ก๊อฟไม่รู้ว่า

แกไม่แน่ใจแกก็แบบไปหาสืบ

ที่บ้านอยู่ห้องนี้ไหมห้องรองสุดท้ายตรงนี้ไหม

บอกโอ๊ยมึงอย่ามายุ่งกับป้าป้าขายของอยู่

ก็ไปถ่ายป้าอีกร้านหนึ่งป้าร้านหนึ่งว่าง

เมื่อเมื่อตำรวจเข้าไปเจอหรือว่าชาวบ้านเข้าไปเจอเนี่ย
แต่ที่จริงตายสองวันมันไม่น่าจะเน่าขนาดนั้น
แต่มันเหมือนโดนอะไรกินไป

เป็นตัวแอลที่จะขึ้นบ้าน มันจะมีราวบันไดที่เป็นขั้นขั้นขั้น
บันไดขั้นสุดท้ายหมอดูคนนี้เอาหัวไปเสียบ
ซี่ซี่ใช่ซี่ขั้นสุดท้ายแล้วก็คอก็หักบิดอยู่อย่างนี้แล้วตัวแล้วตัวเนี่ยก็
ปล่อยลงมาที่ชั้นหนึ่งครับห้อยเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดจนชาวบ้านสงสัยก็เข้าไปเจอ
เพราะกลิ่นมันแรงมาก นะครับทีนี้พี่พี่เอกกับพี่ก๊อฟก็บอกว่า
แล้วป้ารู้อะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ป้าก็บอกกูไม่รู้แล้วมึงไปถามห้องข้าง
พี่เอกกับพี่ก๊อฟก็ไปถามเป็นผัวเมียที่อยู่ห้องติดกันเลยนะครับเป็นผัวเมียที่อยู่ห้องติด
ก็ถามว่าพี่พี่รู้ไหมพี่รู้ไหมว่าเขาตายยังไงอะไรยังไงประมาณนี้
เหมือนที่ป้าเขาเล่าหรือเปล่าบอกเออแกก็พี่คนนี้แกก็บอกเดี๋ยวพี่จะย้ายออกแล้วแหละ
พี่แค่รอค่ามัดจำพี่ทนอยู่รอค่ามัดจำเฉยอีกสามวัน
พี่ก็จะได้ค่ามัดจำคืนแล้ว สามวันก็นานนะ
ก็บอกว่านานแต่แกก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
กับพี่โต้งเนี่ยแหละครับ ในคืนในในแล้วก็ผ่านพ้นมาอีกคืนนึง
แกเห็นหมอดูเนี่ยเหมือนแบบเดินเข้าบ้านปกติ แกก็เข้าบ้าน
คือกำแพงอย่างที่ผมบอกมันเป็นกำแพงไม้ครับพี่แจ๊ค
มันเวลาเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งอะไรมันได้ยินทั่วกันไปหมดเลยนะครับ
นอนอยู่ชั้นสองกับเมียแกแกก็ได้ยินเสียงห้องข้าง
คือห้องหมอดูนี่แหละตึงตึงตึงเดินขึ้นบันไดปกติเหมือนวิ่งขึ้นมาเลยตึงตึงตึง
จนมาถึง ไอ้กลางห้องของแกแล้วหมอดูคนนี้ก็พูดเหมือนร้องไห้
บอกพี่พี่อย่าทำผมเลยพี่ช่วยผมด้วยผมส่งพี่ไปเนี่ย
อย่ามาทำผมเลยอะไรประมาณนี้ครับเหมือนขอเหมือนร้องขออะไรสักอย่างนะครับ
ไม่นานครับตกกลางดึกเนี่ย พี่แกบอกว่าพี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนตึกตึก
แล้วก็มีเสียงแกรกเหมือนคนคอหักแล้วก็อี๊ดอี๊ดอี๊ดเหมือนคนห้อยบันได
เสียงดังเป็นอย่างนี้เลยแกบอกโอ้โหมันเสียงอะไรแต่แกยังไม่รู้ว่าตาย
แกไม่กล้าเข้าไปดูนะครับทีนี้แกอีกสองวันแกก็ได้ยินเสียงอย่างเงี้ย
ขึ้นมาแล้วก็บอกพี่ผมขอโทษผมให้พี่ผมให้พี่ผมปล่อยพี่ไปช่วยพี่ไม่ช่วยผมเลย
แล้วก็มีเสียงแกรกแล้วก็อี๊ดอี๊ดอี๊ดอีกสองคืนติดกัน ทำเหมือนเดิ
เหมือนเดิมเป็นเหตุการณ์เหมือนเดิมแต่คนมาพบศพเนี่ย
ทีนี้เรื่องก็เหมือนจะขี้คายแบบพี่โต้งก็คิดว่าโอ้ยมันคงเป็นเวรกรรม
ของหมอดูหรือเปล่าของย้อนกลับไปแหละคงจะเป็นอย่างนั้นคงคงคงไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรแล้วนะครับ ก็ผ่านจากเหตุการณ์นี้ไปประมาณเดือนกว่าของเข้าของย้อนกลับไปแล้ว
ตัวพี่เก๋เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกเรียนจบมาใหม่ อยากจะทำงานแล้ว

แถวนั้นแหละแต่ก็ต้องขับรถไปรับไปส่งเหมือนเดิม
นะครับก็จะมีพี่โต้งกับพ่อเนี่ยครับ

งานที่แกทำก็เป็นงานบัญชีปกตินะครับ
จะมีหัวหน้างานอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ชาย
แต่เป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องพี่เก๋นะครับ

แว่นคนนี้ก็คือชอบพี่เก๋

ชอบมาจีบชอบมาแซวแต่พี่เก๋ไม่เล่นด้วย
เพราะว่าแกมีพี่โต้งมารับอยู่แล้ว

พี่แว่นว่าแบบแกมีหนุ่มสาวใหญ่

และแกก็จะมีของดีติดตัวตลอด

จนมีงานเลี้ยงบริษัทครับพี่แจ๊ค

เดี๋ยวกินเลี้ยงก่อนคืนนี้กลับดึกหน่อย
ถึงเวลาทุ่มครึ่งไปตามนัดไปรอหน้าบริษัท

เก๋ปิดเครื่องลักษณะเหมือนปิดเครื่อง

ก็จะเดินเข้าไปในงานก็เห็นกลุ่มเพื่อนสาวเนี่ย
ที่อยู่ในที่อยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในแผนกเดียวกันของพี่เก๋
เดินลงมาสวนมาพอดีพี่โต้งแกก็เลยถือโอกาสถามซะเลยว่า
เนี่ยเธอเธอเห็นเก๋ไหมเนี่ยมารับเก๋เนี่ยเก๋ไปไหน
พวกสาวกลุ่มนี้ก็บอกเอ้าเก๋ออกไปแล้วนี่ออกไปเมื่อกี้เนี่ย
ก่อนเธอมาแป๊บเดียวเลยโต้งก็บอกพี่โต้งก็บอกว่าออกไปกับใครอืม

ตรงบอกฮะไปกับไปกับพี่แว่นได้ไงอะไรยังไงไปไปกับแว่นได้ไง
ก็บอกไม่รู้นะคือเขาไปคุยกันตอนไหนก็ไม่รู้อะ
แต่ตั้งแต่นั่งกินไอ้นี่กินเลี้ยงด้วยกันแล้ว

โต้งก็คิดว่าโอ้ยไม่ดีแล้วเหมือนเดิม

โดนของแน่นอนแกมั่นใจแกโทรบอกที่บ้านก่อนเลย

แล้วก็บอกพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟก็เอาสตาร์ทมอไซค์เรียกพี่เอกขึ้นรถตามมานะครับสิ่งแรกแกไปหาแกหาร้านอาหารโรงแรมม่านรูดแกหาแถวนั้นแกหาก่อน ในย่านนั้นแกหาไม่เจอครับพี่แจ๊คประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแกยังหาไม่เจอนะครับแกก็เลยหยิบตะกรุด ที่เป็นตะกรุดพ่อแก
แจ๊คแกยกมือขึ้นเลยจอดรถแล้วก็อธิษฐานเลยว่า
พ่อพ่อช่วยเก๋หน่อยนะช่วยปกป้องเก๋หน่อย
แล้วก็ช่วยผมด้วยให้ผมเจอเก๋หน่อยนะครับแบบให้โดนจิตโดนใจ
ทีนี้พี่โต้งก็ขับรถปกติครับพี่แจ๊คไปเลย
ก็ได้ยินเสียงกระซิบเป็นเสียงที่อุ่นมากเป็นเสียงที่ใหญ่
พูดว่าโต้งทางซ้ายลูกโต้งทางขวาลูก

บอกทางเลยครับพี่แจ๊คอยู่ตรงนี้แหละลูกหาดูเอา
ซึ่งมาหยุดอยู่ที่ซอยซอยหนึ่งเป็นปากซอยเข้าไป
แล้วก็จะมีป้ายเขียนว่าโรงแรมม่านรูดคืนละสามร้อยบาท ครับพี่แจ๊ค
โต้งก็เข้าไปเลย มันจะเป็นม่ารูดสองฝั่งผ้าแดง
เข้าไปเลยปุ๊บพี่โต้งจำได้ว่าไอ้พี่แว่นเนี่ย
มันขับรถสีแดงมันขับเด่นอยู่คันเดียวเลย
ก็เปิดทุกม่านทุกม่านทุกม่านจนเจอรถสีแดงจริงครับพี่แจ๊ค
เจอแกก็พังประตูเลยเหมือนแกเคาะประตูพังประตู
เปิดมึงเปิดก็ได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างใน
เป็นเสียงพี่แว่นแน่นอนนะครับทีนี้เปิดไม่ได้ก็เรียกเด็ก
เด็กที่คอยรับแขกมามึงเปิดเลยถ้าไม่เปิดกูแจ้งตำรวจ
ก็เปิดไป พอเข้าไปก็เห็นหลังพี่แว่นไวแล้วครับพี่แจ๊ค
กระโดดออกข้างหลังหนีไปแล้ว ก็เห็นพี่เก๋กำลังนั่งสั่นอยู่เลย
เหมือนแกมีร่องรอยการต่อสู้เหมือนพี่เก๋ได้สติครับพี่แจ๊ค
เหมือนเหมือนมีคนมาช่วยพี่เก๋เนี่ยแหละครับทำให้แกได้สติ
แล้วก็สู้ได้ยื้อถึงได้นานขนาดนี้ก็เข้าไปถามพี่เก๋
แบบพี่เก๋ก็สั่นเลยสั่นทีเนี้ยพี่โต้งก็เลยเอาตะกรุดเนี่ย
คล้องคอพี่เก๋ไปครับแบบใจเย็นนะเก๋โต้งมาแล้ว
โต้งถึงแล้วมันทำอะไรไหมมันทำอะไรเกรดหรือเปล่า
มันทำร้ายเก๋หรือเปล่าเก๋บอกไม่เป็นไรรู้สึกดีขึ้นแล้ว
เหมือนตัวเองมีกำลังเหมือนผู้ชายเลย
ที่จะสู้กับเขาเหมือนตัวเองหลุดจากพวังอะครับพี่แจ๊ค
ทำให้หลุดจากการที่จะโดนทำไม่ดีไม่ร้ายได้
นะครับพี่แจ๊คทีนี้เรื่องก็ใหญ่ขึ้นแล้วพี่โต้งอะเดือดมาก
โกรธมากก็พาพี่เก๋กลับมาบ้านนะครับบอกพ่อแม่ไปแจ้งความ
ก็ด้วยความตามตัวไม่ยากครับพี่แจ๊คก็ตามตัวพี่แว่นมาเพราะว่าให้
หัวหน้างานที่ระดับสูงกว่าติดต่อตามกันมาก็มาเจอกันที่โรงพัก
เคลียร์กันพี่แว่นแกก็มากับแม่ของแกนะครับผมให้ชื่อว่าป้าศรี
แล้วกันลักษณะจะเป็นคนแก่ที่ดูแก่มากเลยนะครับผอมเลย
แบบตานี่ลึกโบ๋เลยแบบแกเหมือนแกแบบหนักมากอะอาการแบบ อิดโรยมาก
ก็มามากับพี่แว่นครอบครัวพี่โต้งกับพี่โต้งก็มาก็มีการขึ้น
ปากเสียงกันในโรงพักแล้วก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมเป็นสาเหตุเดิม
นะครับพี่แว่นพูดเหมือนหมอดูเป๊ะเลยก็ผู้หญิงนั่งรถตามผมมาเอง
ทำไม่ได้บังคับคนนี้ผมไม่ได้ฉุดเขามานี่ ผมไม่ได้
บังคับผมไม่ได้ไปฉุดถามก็ได้พยานถามใครก็ได้ระแวกนั้น
เขารู้หมดก็เหมือนเดิมก็ไม่ยอมกันพี่โต้งก็ไม่ยอมก็จะแจ้ง
ทีนี้ตำรวจก็บอกถ้าอย่างนี้แจ้งได้นะคุณก็ไปหา
หลักฐานมาแล้วถ้ายังไงก็ไปสู้กันที่ชั้นศาลเอา นะครับ
มันจะมีการลงบันทึกประจำวันพี่โต้งก็ลงบันทึกชื่อแก
นามสกุลแกใช่ไหมครับพี่แจ๊ค ทีเนี้ยคนที่เป็นป้า
ที่เป็นแม่ของพี่แว่นเนี่ยแกเห็น แกเห็นชื่อของพี่โต้ง อ่า
แกก็รู้สึกตกใจเฮ้ยตกใจเลยแต่แกไม่พูดอะไร
แกก็บอกว่าแกบอกพี่แว่นว่าไปเลยยอมรับไปเลยลูก
จ่ายให้จบจากตอนแรกไม่ยอมนะครับจากตอนแรกไม่แสดงอาการเลย
ก็บอกเคลียร์ให้มันจบไปลูกเดี๋ยวเคลียร์ให้มันจบไปจ่าย
ยอมจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อให้จบเพื่อให้เคลียร์ตรงนั้นจบ
ยอมรับผิดเลยว่างั้นอะพี่แจ๊คและ
ยอมรับสารภาพเลย ไม่ยอมรับสารภาพเลย
ให้จบเลยให้เคลียร์เลยตรงนั้นคือให้จบกันไปตรงนี้เลยเคลียร์เงินไป
ทีนี้ป้าศรีแกก็ถามพี่โต้งว่าหนูลูกหนูบ้านอยู่ไหน
ถามพี่โต้งว่าพักอยู่ไหนพี่โต้งก็บอกอยู่เนี่ยครับ
ก็คือห้องเช่าตรงนี้ ก็เรื่องก็จบบนโรงพักนะครับ
มาอีกวันหนึ่งป้าศรีมากับพี่แว่นมาใหม่เลยพร้อมพานมาเลย
พี่แว่นอุ้มพานมาเลยเป็นพานแบบเหมือนใบสีขอเข้ามา
ให้มาขอเข้ามาครอบครัวพี่เก๋นะครับ ทีเนี้ยป้าศรีเนี่ยคนที่เป็นแม่พี่แว่นก็ถามพี่โต้งนะโต้งอยู่ไหนอะหาตามโต้งให้หน่อยได้ไหมโต้งก็มาก็คุย แกก็ถามประวัติ บอกเมื่อก่อนเนี่ยโต้งเคยอยู่จังหวัดนี้ใช่ไหมลูก ชื่อเนี้ย
แล้วพ่อเราอะใช่ชื่อนี้ไหม พี่โต้งก็บอกอ้าวป้ารู้ชื่อพ่อผมได้ยังไง อ่า อืม
แกก็บอกแกก็บอกว่าแล้วคนที่เลี้ยงเรามานี่คือใครพี่โต้งก็บอกเป็นหลวงตา
แกบอกหลวงตาชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหมอืมพี่โต้งก็บอกว่าอ้าวป้ารู้ได้ไงป้า
เป็นใครเนี่ยมารู้จักประวัติผม ทีนี้ป้าศรีก็เลยพูดว่า
ป้าเป็นแม่ของเราเนี่ยแหละ ใช่ครับพี่แจ๊ค เหรอ เป็นแม่ของพี่โต้งเหรอ?
เป็นแม่ของพี่โต้งครับ ทีนี้ทุกคนก็งง กลุ่มก็งงคือเรื่องมันยังไง
คือมันอะไรมันงงไปหมดแล้วนะครับทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องเล่าที่ป้าศรีเล่าให้ครอบครัวนี้ฟัง นะครับ ครับ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเมื่อสมัยพ่อพี่โต้งยังเป็นเด็กอยู่ผมให้พ่อพี่โต้งผมให้ชื่อว่าลุงลุงโทก็แล้วกันครับ
พ่อพี่โต้ไอ้ลุงโทเนี่ยแกจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อว่าลุงนิดสองคนนี้ครับอยู่ในระแวกวัด
แล้ววัดนี้เป็นวัดที่ดังมีเป็นพระอาจารย์ที่ดังมากเป็นหลวงตาที่ดังมาก
สองคนนี้ก็เคยไปแบบไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับ
แล้วก็หลวงตาท่านนี้ก็รับเลี้ยงดูแล้วก็คอยสอนวิชาจนเติบใหญ่ทั้งคู่
โทเนี่ย พออายุมากพอได้เป็นนุ่มเป็นอะไรก็ไปชอบกับป้าศรี
ซึ่งป้าศรีตอนนั้นสวยมากนะครับผมก็ตาลุงโทเนี่ยแกก็จะเอาวิชาที่ได้จากหลวงตาเนี่ยไปค้าขายนะครับ
แบบเป็นเมตตามหานิยมมากกว่าไม่ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ
ก็คลองคู่กันมาทีนี้ลุงนิดเนี่ยก็อีกก็เป็นคนละเรื่องคนละฝากกันเลยนะครับ
คนนั้นเนี่ยมุ่งแต่ของดำมุ่งแต่อวิชานะครับผมร้านหลวงพ่อไม่ฟังหลวงพ่อ
ตัวเองอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจก็ใช้วิชาทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เป็นนะครับ
อยากได้คนไหนอยากได้ผู้หญิงคนไหนก็ใช้ของเนี่ยทำใส่ นะครับนั่นคือนิสัยของลุงนิด
จนกระทั่งครอบครัวของลุงโทเนี่ยกับป้าศรีเนี่ยป้าศรีตั้งท้องครับพี่แจ๊ค
ตั้งท้องก็คลอดลูกออกมาเป็นพี่โต้งนะครับครอบครัวออกมาเป็นโต้งจนเลี้ยงพี่โต้งได้ประมาณหกเดือน
ป้าศรีเนี่ยอยู่ดีก็หายออกไปจากบ้านครับแต่ลักษณะก่อนหน้านั้นคือแกมีความรู้สึกที่แปลกไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ
ไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทีเนี้ยวันนั้นอะทิ้งวันที่หายไปก็คือทิ้งพี่โต้งไว้ในบ้านเลยนะครับ
เด็กหกเดือนไว้ในบ้านเลยจนชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องก็ไปตามลุงโทที่ขายของอยู่เนี่ยให้มาดูลูก
ให้มาดูลูกก่อนว่าเนี่ยเมียมึงหายไปแล้วอะไรประมาณนี้ลุงโทรกลับมาก็มาเห็นลูกก็อุ้มลูกก็ตามหา
ใจจิตใจต้องตามหาเมียก่อนนะครับอุ้มลูกอะ ร้องไห้แล้วก็ตามหาเมียจนชาวบ้านเนี่ยมีชาวบ้านที่เขาเห็นบอกว่ามันไปกับไอ้นิดแล้ว โอ้โห
ไอ้นิดมันพาไปแล้ว ทีนี้แกก็บอกไปไหนไปไหนก็หาไม่เจอครับคือคือแบบเหมือนออกจากจังหวัดนี้ไปแล้วอะไม่รู้สาเหตุไม่รู้แล้ว นะครับทีเนี้ย ลุงโทเนี่ยแกก็มาหาหลวงพ่อ ก็แบบว่า ผมเหมือนตอมใจทุกอย่างครับเหมือนเหมือนจะฝากเหมือนจะฝากพี่โต้งไว้
แต่หลวงพ่อก็เลยก็บอกว่า มันเป็นกรรมนะที่เราต้องเจอชาติที่แล้วเราก็ไปทำเขาไว้นะ แกบอกงี้ว่าชาติที่แล้วเราไปทำเขาไว้เหมือนกันชาตินี้กลับมาเขาก็มาเอาคืนต้องยอมรับให้ได้ตั้งใจเลี้ยงลูกเถอะโทอะไรประมาณนี้ ก็ไม่นานครับลุงโทก็เสียช่วงที่พี่โต้งเนี่ยอายุสองขวบ
ก็เป็นหนังที่พี่โต้งเคยบอกกับพวกพี่ก๊อฟไว้ว่าเนี่ยหลวงตาก็ชุบเลี้ยงมาแล้วก็ได้ผงแกมาเนี่ยแกก่อนตายแกก็ได้ฝากไว้ให้เก็บอัฐิพ่อไว้นะ จนกว่าจะแต่งงานครับพี่แจ๊คทีนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของป้าศรีที่อี part หนึ่งของป้าศรีที่ไปอยู่กับลุงนิด แกบอกแกโดนทำของตลอด แกไม่แกรักลุงโทกับลูจนกว่าจะแต่งงาน กมากอยู่แล้วแต่ลุงนิดอะ

เวลาผ่านไประยะระยะเวลาประมาณสิบกว่าปีลุงนิดเสีย ด้วยโรคกรรม ข้างในเน่าเฟะ นอนอยู่บนบ้านทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ตายไปในที่สุดครับคือ ไม่เป็นตัวเองแล้วนะครับถามเนี่ยไม่รู้จักชื่อตัวเองแล้วแต่เป็นคนอื่นเหมือนผีตนอื่นมาอาศัยร่างบางวันผีผู้หญิงบ้างบางวันผีผู้ชายบ้างไม่ใช่ตัวเองอีกแล้ว เเหมือนโดนกัดกินจากข้างในหมือน เหมือนโดนกัดกินจากข้างในทีนี้ป้าศรีก็เหมือนจะ
เรื่องราวก็ผ่านไปพี่แว่นเป็นคนดีเลยนะครับ
เป็นคนดีไปบวชไปบวชเลยครับพี่แจ๊ค
ก็คือหลายพันศาเลยจนพวกพี่โต้พวกพี่เอกอะไรก็สนิทกันเลย
ไปไหว้ไปกราบไหว้ ทีนี้พี่โต้งก็เลยพวกพี่โต้งก็เลยเล่าเรื่องหนึ่งให้พี่ให้พี่แว่นฟัง
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่พระแว่นเนี่ยจะทำของใส่พี่เก๋เนี่ย
ก็มีหมอดูคนนึงนะมันทำของใส่ เหมือนกันเลยอาการเหมือนกันเลย
พระแว่นก็บอกฮะหมอดูไหน พี่โต้งก็บอกเนี่ย บ้านอยู่หลังตลาดเนี่ยตรงข้ามกันเลย อ่า
พระแว่นก็บอกเฮ้ย นั่นมันอาผมเอง เป็นน้องชายพ่อ เออ
อะไรวะเนี่ยใช่ครับพี่แว่นบอกนั่นมันอาผมเองเป็นน้องชายของพ่อผม
ผมได้วิชามาจากแกนี่แหละเพราะพ่อเสียไปแล้วผมก็ไม่รู้วิชาผมก็ไม่รู้จะเอาวิชาที่ไหน
ผมก็ไปเรียนรู้วิชาจากแกนี่แหละที่ทำของใส่พี่เก๋ก็ไปได้ของมาจากแกทั้งนั้นเลย
ทีนี้แกก็ทีนี้พี่โต้งก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่หมอดูปล่อยของมาเนี่ยเป็นผู้ชายดำ
ลักษณะดำตาแดงเนี่ย นะครับแกก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยหมอดูคนนี้ปล่อยของมาหาพี่ พระพอจะรู้ไหมว่าของนี้คืออะไรหรือว่าอะไรไง
ใช่ครับเอานิ้วเอานิ้วของพ่อตัวเองของพี่ชายตัวเองมาใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่ที่พี่โต้งเตะกระจงกระจายอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนบ้านที่เอาผ้าแดงพันอยู่นะครับพี่แก๊ก
นั่นแหละแกเอากระบอกไม้ไผ่ของพี่ชายตัวเองมาเลี้ยง

แล้วก็ปล่อยของเนี่ยก็คือพี่ชายของตัวเองไปใส่พี่โต้ง
แต่กลับกันพี่โต้งก็มีพ่อตัวเองมาช่วย
ซึ่งเป็นลุงนิดกับลุงโทเมื่ออดีตที่ไม่ถูกกัน
แย่งผัวเมียกันไปก็ปาดคอแล้วก็ช่วยเหลือลูกกลับมา
เท่านั้นครับพี่แล้วพี่เหมือนพระแว่นแกก็เสริมอีกว่า
ผมคิดว่าแกน่าจะโดนพ่อฆ่า
ก็คือถ้าจำคำพูดที่ข้างห้องเล่าให้ฟัง
ที่หมอดูบอกว่าพี่พี่อย่าทำผมเลย
ผมปล่อยพี่ให้ไปทำเขาแล้วพี่อย่ากลับมาทำผมเลย

ลุงนิดที่กลายเป็นผีที่เป็นของที่กลับเข้าตัว เหมือน
เหมือนหลุด ใช่ หลุดออกจากบ่วงจาก มนต์สะกด
มนต์สะกดแล้วก็หักคอเหมือนทำให้ตายทำให้เสียชีวิตในที่สุด
ตอนจบหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับพี่แจ๊ค
พี่เก๋กับพี่โต้งก็ได้แต่งงานกันนะครับ
และตะกุดของพ่อตัวเองเนี่ยก็เอาไปเผา
ตามที่ได้สั่งตามที่คุณพ่อได้สั่งเสีย

ครับทำตามที่แกสั่งเสียไว้เลย
ก็ได้คลองรักกันถึงปัจจุบันนี้นะครับทั้งคู่
เท่ากับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือ
คุณพ่ออยู่กับพี่โต้งมาโดยตลอด

ดูแลในรูปแบบของอีกโลกหนึ่งมาโดยตลอด

นี่มันคือเรื่องของเวรกรรมที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เลยนะ
มันเริ่มต้นจากคนที่ไปฝ่ายหาคุณสัยมนต์ดำ ครับ
แล้วมันก็ ส่งเวรกรรมต่อเนี้ยมาให้กับลูกหลานตัวเองอะ

แล้วถ้ามันเรื่องนี้ไม่ถูกการแก้ไข
มันจะต้องวนเวียนไปถึงไหนก็ไม่รู้
ใช่พี่ต้องให้มันจบ
กรรมย้อนตายในที่นี้คือไม่ต้องไปแปลเป็นอะไรอย่างอื่นเลยครับ ครับ
กรรมมันเกิดขึ้นจากการกระทำ
กระทำจากคนที่เริ่มต้นเข้าสู่ในวังวลของคุณสายมนต์ดำ

เวรกรรมเหล่านี้เนี่ยมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเอง
ย้อนกลับมาหาลูกหลานตัวเอง
แล้วตัวเองก็ต้องรับรู้ว่าลูกหลานตัวเองต้องมาอย่างนี้
เกือบแล้วนะถ้าตัวของพี่โต้งไม่ได้เข้าไปช่วยแฟนตัวเองไว้ได้ทันเนี่ย
มันจะยิ่งเป็นเวรกรรมที่หนักกว่าเดิมนะ พี่น้องกันน่ะ ใช่ครับมัน

แค่นั้นเอง ทำเวรทำกรรมตกทอดกันมา
ผมถึงบอกว่านี่คือตัวตึง
นักเล่าตัวตึงจริง

วักผีพี่สบายจนมาถึงเรื่องนี้กรรมย้อนตาย

เก่งนี่ขนาดบอกตื่นเต้นนะ

เล่าไม่ผิดสักคำ ครับ โอ้ตื่นเต้นมาก

อนกลับไปอดีตต้องย้อนคือมันไม่ถ้าเป็นผม
ผมจะไม่จดบันทึกนะครับพี่แจ๊ค
เป็นสไตล์ของผมอะ เรียบเรียงจำในหัวเอา ในหัวมันไป จำจากเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง
ใช่ครับจำไปก่อนแต่ว่าผมก็จะโทรไปหาพี่เอกด้วยนะครับ
เล่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดให้ก่อหูผมมากที่สุด
ก็จะฟังเสียงแกเล่าเล่ากอกหูเข้าไป

มีพรสวรรค์ในการฟังในการลำดับเรื่อง
แล้วก็ในการมาถ่ายทอดพวกเราได้ฟังกัน

ขอบคุณคุณจินมากๆเลยนะขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับครับพี่ ครับพี่ขอบคุณครับพี่